คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์ เราคุยทุกเรื่องที่คุณอยากรู้
สถานีผีดุ เรื่องลี้ลับจากคนเห็นผี โดยแจ็ควัชรพลฝึกใจดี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
ซึ่งแน่นอนว่าเรามีนัดเจอกันเป็นประจำทุกค่ำคืนของวันศุกร์สี่ทุ่มตรงเป็นต้นไปทาง YouTube ไทยรัฐของเราที่นี่ที่เดียวเท่านั้นครับ
และฝากคุณผู้ชมไว้ด้วยนะครับสำหรับท่านไหนที่อยากจะมาแชร์มาเล่าประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญกับสถานีผีดุของเรา
และในค่ำคืนวันนี้ครับอยู่กับนักเล่าเรื่องผีชื่อดังทางโซเชียลคุณบอยฉีดปลวกครับ
สวัสดีครับคุณบอย อ่าบอยฉีดปลวกนี่ไม่ใช่เป็นฉายาแบบว่าเล่นๆนะ สวัสดีครับพี่แจ๊คครับ
เป็นฉายาที่มาจากอาชีพการงาน อาชีพจริงครับที่ได้ทำงานไว้
ทีนี้มาว่ากันถึงเรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้ชื่อเรื่องว่า เจ้าบ้านครับ
ก็มันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ผมไปรับงานที่หมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งเป็นหมู่บ้านบ้านเดี่ยว สองชั้น อืม
เป็นบ้านเดี่ยวที่พอมีพื้นที่ในการเดินซอกหรือมีกิจกรรมอะไรเล็กน้อยภายในบ้าน
อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เข้าไปแล้วก็ไปติดต่อนะครับ นาทีแรกที่เราเข้าไปเนี่ย
สังเกตตรงบริเวณรอบๆบ้านนะครับไม่ว่าจะเป็นบ้านที่ติดกันซ้ายหรือขวาหรือหน้าหรือหลังเนี่ย
เอ่อเป็นบ้านลางเลย เฮ้ยเดี๋ยวนะหมายถึงว่าบ้านหลังเนี้ยมีคนอยู่ปกติ
แต่บ้านที่อยู่รอบรอบไม่ว่าจะเป็นบ้านที่อยู่ข้างหลังบ้านที่อยู่ข้าง ใช่ครับ
ร้างเลยเหรอ ร้างเลยคือไม่มีคนอยู่ ก็ไม่ได้คิดไม่ได้เอะใจอะไร
เพราะว่าปกติเวลาเราไปทำอย่างเงี้ยเจอแบบนี้บ่อยมาก อืม
วันแรกที่เข้าไปเนี่ยก็ไปเจอแม่บ้าน ผมเข้าใจว่าน่าจะเป็น
ญาติกับเจ้าของบ้าน เป็นผู้หญิงแล้วพาเข้าไปแล้วก็
เหมือนแบบเดินสำรวจภายในบ้านว่ามีตรงไหนบ้างอะไรยังไง
ให้เราช่วยแบบดูว่าเราควรจะต้องทำงานตรงไหน อ่า ครับ
เพื่อให้แบบเน้นเป็นจุดคือเราทำเป็นอาชีพอยู่แล้ว
ก็จะรู้ว่าเราควรจะต้องเล็งตรงไหนทำตรงไหนเพื่อป้องกันให้บ้านไม่มีปลวก
ไม่มีอะไรทีนี้ผมอธิบายก่อนว่าระบบงานของผมเนี่ย ในการหลังจากที่
ตกลงทางสัญญากันแล้วนะครับ ผมจะเข้าไปดูแลบ้าน
สามครั้งแรกติดกันอืมหลังจากนั้นจะทิ้งระยะของน้ำยาครับ
เดือนหนึ่งนะครับแล้วก็ค่อยเข้าไปอีกทีหนึ่งคือเดือนต่อเดือน
ก็มีการไปตามงานเรื่อย อะไรประมาณนั้นก็เราก็ทำสัญญากัน
แล้วก็ตกลงกันว่าวันรุ่งขึ้น สะดวกเวลาไหนครับพี่เดี๋ยวผมกับเพื่อนอีกคนนึงเนี่ย
จะเข้าไปทำงานด้วยกันครับทางญาติเจ้าของบ้านเขาบอกว่าเอางี้ละกัน
ประมาณหกโมงเย็น โอเคได้ไม่มีปัญหาอะไรปกติเราทำดึกมากกว่านั้นอยู่แล้ว
ครับก็พอวันรุ่งขึ้นในการเริ่มงานกำจัดปลวกของเราเนี่ยครับอ่า
ผมเดินเข้าไปแล้วก็จะมีแม่บ้านเดินออกมาจากตัวบ้านแล้วเปิดประตูรั้วให้
พอเข้าไปเสร็จก็เดินตามแม่บ้านแม่บ้านก็หยุดชะงัก
บอกอะเข้าไปก่อนได้เดี๋ยวเขาจะไปปิดประตูรั้วอืม
ตอนนี้มันไม่มีอะไรเรื่องปกติอยู่แล้วแต่ที่ผมหันไปแล้วผมสังเกตเห็น
มีผู้ชายคนหนึ่งเดินตามเข้ามา เป็นผู้ชายหัวเกลียนนะครับ อ่า
ใส่เสื้อสีขาวแขนสั้น เดินเข้ามาตามติดกับแม่บ้านเลย
ซึ่งทิ้งระยะห่างสักนิดนึงอะไรอย่างนี้ประมาณนั้น
แต่เราไม่ได้สังเกตว่าคนนี้คือใครอะไรยังไง แล้วไม่รู้ว่าเขามาจากไหน
ไม่รู้ครับตอนนั้นคุณก็ ไม่ได้คิดอะไรมันช่วงเย็นแล้วด้วยอ่า อ่า
เราก็ไม่ได้จะไปถามเขาว่าคนนี้คือใครครับช่วยแนะนำให้
คิดว่าอาจจะเป็นสมาชิกในบ้าน อะไรอย่างนั้นอ่า
ไม่ได้คิดอะไรพยายามจะเดินเดินเข้าไปในตัวบ้าน
เพื่อให้แม่บ้านเนี่ยเขาเปิดประตูให้นะครับแล้วเราก็ยืนรอกัน
คือพี่แจ๊คบ้านเนี่ยมันจะเป็นบ้านที่แบบเป็นทรงสี่เหลี่ยมนี้ใช่ไหมครับ ครับ
บ้านที่มีพื้นที่ฉะนั้นข้างบ้านเนี่ยมันจะมีเหมือนเป็นล็อกเล็ก
ซอยเข้าไปเพื่อเข้าไปอยู่ในหลัง บริเวณบ้านอีกทีหนึ่ง บริเวณบ้าน
ผู้ชายเนี่ยเขาเดินล็อกเข้าไปเดินล็อกเข้าไปหายไป
เราไม่ได้คิดอะไรเขาคิดว่าอ๋อสงสัยเขาจะไปหลังบ้าน
แม่บ้านเปิดและให้เราเข้าไปในบ้านเองเลย

โดยปกติแล้วเวลาเราไปทำงานแบบนี้
มันจะต้องมีการแนะนำจากเจ้าของบ้านก่อนหรือเปล่าถูกต้องครับ

แม่บ้านอาจจะรู้ดีอยู่ว่าในบ้านเนี่ยเราจะต้องเดินไปตรงไหนบ้าง

ถูกคือตรงไหนที่ควรจะแบบว่าเออตรงนี้มีไม้เยอะมีตู้เยอะ
แต่วันนี้แม่บ้านเขาให้เราเข้าไปเองเลย
คือคุณเข้าไปเองไปตามยฐากรรมคุณเอง

ในบ้านก็จะมีเฟอร์นิเจอร์อะไรเต็มไปหมดนะครับ

ก็เข้าไปนะครับสำรวจข้างล่างภายในข้างล่าง
แล้วเราก็ตกลงกับเพื่อนว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราจะทำจากข้างบนก่อน

พอเดินขึ้นไปขึ้นบันไดเสร็จนะครับ

ซึ่งมันประตูห้องติดกับบันไดทางลง

เขานั่งอยู่ตรงหน้าประตูแล้วมองลอดออกมาตรงนอกประตู

ก็ไปทำงานของผมมาเรียบร้อยเสร็จ

ทุกครั้งนะครับตั้งแต่วันแรก

แล้วมีลมโกกแรงแรงไหม อืม

ก็มืออาชีพเราก็ต้องทำให้ดีที่สุดนะครับ

ไอ้ประตูห้องที่มันอยู่ตรงชั้น

นะครับคือเราห่วงสวัสดิภาพของ

ขอโทษนะครับ ขอทำงานหน่อยได้ไหมครับ ขอโทษนะครับ
ผมบริษัทกำจัดแมลงนะครับขอเข้าไปฉีดยาหน่อย
เงียบ ก็เคาะอีกทีตึกตึกตึกขอโทษนะครับ
ก็ยังไม่มีเสียงอะไรผมเลยบอกว่าโอเค
เราว่าเราไปแจ้งแม่บ้านดีกว่า เราก็ลงไปนะครับ
ลงไปแล้วก็ไปคุยกับแม่บ้านบอก พี่แม่บ้านครับรบกวนนิดนึงนะครับ
บอกเจ้าของห้องด้วยว่า เดี๋ยวครั้งหน้าละกัน
ผมขอเป็นครั้งหน้าแล้วเพราะครั้งนี้ก็เสร็จแล้ว

อืม ไปบอกได้เลยค่ะได้เลยได้เลยงั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกัน
งั้นก็เลยสวัสดีครับแม่บ้านครับสวัสดีครับอ่า
แล้วบังเอิญบังเอิญพี่ไอ้ทางที่ที่ผมเห็นที่เป็นผู้ชายคนนั้น
บริเวณบ้านใช่เขามายืนอยู่
คนนั้น คนนั้นเลยแต่อยู่ในการอะสวัสดีครับแม่บ้านสวัสดีครับ
เราสองคนหันไปแล้วไปสวัสดีตรงนั้น
ซึ่งผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นใครสักคนที่อยู่
แม่บ้านเขาก็ไม่ได้รู้สึกรู้สาอะไรพวกเราก็กลับบ้านกันไปนะครับ
วันสุดท้ายที่เราเข้าไปวันนั้นมันฝนโปรย
มันเริ่มจะตกแล้วล่ะเริ่มจะตกหนักเริ่มจะอะไรอย่างนี้
ด้วยความที่ฝนมันตกนะครับรถติดเราก็เลยไปสายหน่อย
จริงเราควรจะต้องถึงประมาณหกโมงหกโมงครึ่งแต่นี่เราล่อไปถึงเจ็ดโมง
ทุ่มหนึ่งทุ่มหนึ่งเลยไฟดับด้วย
เราก็เข้าไปนะครับไปเจอแม่บ้านเหมือนเดิมแม่บ้านก็มาเปิดประตูให้แล้วบอก
พี่พี่รบกวนนิดนึงเดี๋ยวหนูจะไปซื้อของที่หน้าหมู่บ้าน
ฝากบ้านหน่อยแป๊บเดียวเองแป๊บเดียวเองเดี๋ยวเขากางร่มแล้วนั่งมอไซค์ไป อืม

ไว้กับคนที่มาทำงานบ้าน
งงไหม โอเคได้ไม่มีอะไรคือผมเราบริสุทธิ์ใจอยู่แล้วเราก็เข้าไปทำกันนะครับ เออ
ในหน้านาทีแรกที่เข้าไปเนี่ยคือไฟมันดับคือปกติงานที่เราทำเนี่ยเราจะถือไฟฉาย
เพราะว่าเราต้องทำงานในที่มืดอยู่แล้วนะครับ
สถานที่ต่างนานาก็จะปิดไฟแต่ที่นี่มันเป็นบ้านคน ไม่ควรจะปิดไฟ
แต่ตอนนั้นไฟดับ ก็เข้าไป
พี่มันเงียบมากแล้วผมไม่รู้จะบรรยายยังไง
พอเปิดประตูออกไปทุกอย่างมันมืด มันมืดไปหมด
เพื่อนเปิดไฟฉายผมก็เปิดไฟฉายแล้วส่องเข้าไปภายในบ้าน
แล้วเดินหาเดินเพราะว่าของเฟอร์นิเจอร์ยังอยู่
เราไม่ได้คุ้นชินกับการมาที่นี่บ่อย
ฉะนั้นอาจจะเดินชนเดินอะไรอย่างนี้ก็ได้
เพื่อนผมฉายไฟไปข้างหลังเจอผู้ชายคนนั้นพี่
หลังไหนหลังหมายถึงว่า หลังบ้านเลย
มันจะมีหน้าต่างหน้าต่างแล้วก็ประตู
ผู้ชายคนนั้นยืนอยู่หลังบ้าน หัวกินเกรนอยู่จุงข้างนอกกับพี่เป็นเงา
สักแป๊บได้ยินเสียงคนเดินบันไดผมฉายไฟเข้าไป
เป็นผู้ชายคนหนึ่งกำลังเดินตรงบันไดพี่

หมายถึงว่ากำลังเดินขึ้นไปเหรอ ใช่กำลังเดินขึ้นไปพี่
เฮ้ยมีคนมาเอ้าแล้วแม่บ้านมันอยู่คนเดียวเหรอ
ตกลงเอาไงดีขึ้นข้างบนเลยเผื่อจะเป็นใครอะไรสักคน
เพราะว่าคนที่หัวเกียรเนี่ยเราเคยเห็นแล้ว
แต่คนที่ขึ้นไปเนี่ยใคร ก็เลยเดินขึ้นไป
จังหวะที่เดินขึ้นไปคือปกติบันได
พอเดินไปมันจะมีชานพักบันไดก่อน อ่า
ไหมพี่ เราเดินใหม่จนถึงชานพักบันไดเนี่ย ประตูมันปิดแล้ว แล้วล็อกปึ๊บ พอล็อกเสร็จ ผมกับเพื่อนเนี่ยยืนอยู่ตรงชานพักบันไดอะแล้วมองหน้ากันถือไฟฉายแบบเหมือนในหนังผีอะพี่อย่างเงี้ย เออเอาไงดี เราจะขึ้นไปทำต่อข้างบนให้เสร็จหรือว่าเราจะ อืม แกรก โอ้ย อ่าเออเออเอ อ
ด้วยความไม่รู้ด้วยว่าอะไรวะ เออคนหรือเปล่า อะไรอยู่ในห้อง เออแล้วทุกครั้งที่มาเนี่ยประตูต้องปิดแล้วล็อกกึ๊บตลอดเลย
ผมก็เออเอาไงดีวะ ไหนก็มาแล้วทำเถอะทำเถอะทำให้เสร็จเสร็จทำให้เสร็จเสร็จ
กั้นใจ กั้นหายใจแล้วเดินขึ้นไปเข้าไปทำทีละห้อง
ยกเว้นห้องนี้แล้วรีบฉีดทุกๆอย่างให้เสร็จนะครับ
ไม่ลืมที่เราจะไปหลังบ้านเพื่อเปิดประตูเพื่ออยากจะรู้ว่าผู้ชายหัวเกียร์นั้น
เขาคือใครพี่ไม่มีใครเลย
หมายถึงว่าทั้งตัวในบ้านเองและหลังบ้านเมื่อเปิดประตูออกไปแล้วเนี่ย
ไม่มีใครอยู่ ไม่มีใครอยู่ แล้วฝนก็เริ่มตกหนักขึ้นเรื่อย
ผมก็เลยรีบขนเครื่องไม้เครื่องมือแล้วออกมานอกบริเวณบ้าน
เพื่อเตรียมตัวจะรอแม่บ้านจังหวะนรกมากว่าในแม่บ้านกลับมาพอดี เออ
พอแม่บ้านกลับมาพอดีเสร็จบอกว่าพี่เนี่ยไอ้ห้องนั้นมีใครไม่รู้เข้าไปข้างใน
บอกใครไม่มีไม่มีห้องนั้นไม่มีใครนะเป็นไปไม่ได้พี่

ผมเห็นคนเดินขึ้นไปเป็นโจรหรือเปล่าหรืออะไรยังไง
เออเนี่ยแล้วผมมาบอกบอกว่าพี่บอกพี่บอกให้บอกเจ้าของบ้าน
บอกว่าให้เปิดห้องนั้นให้เจ้าของห้องมาเปิดห้องนั้นอะไรอย่างเงี้ย
เออเออเนี่ยพี่ลืมพี่เอากุญแจมาแล้ว
เดี๋ยวเอากุญแจมา
พี่เอากุญแจแล้ว เอากุญแจมาแล้ว เออเออ
หาอะไรนะพี่ ไปไปไปไป เออ
ก็ผมเฮโดโลเข้าไปสามคน ไปที่ห้องนั้น ครับ
แม่บ้านเอากุญแจเสียบเข้าไปแล้วเปิดดังแกรก

มันล็อกจากข้างในพี่มันเป็นห้องล็อกจากข้างในล่ะ
แต่เขาแม่บ้านเอากุญแจมาเปิดเพื่อเปิดปลดล็อก อ่า
วันแรกที่เราไปเราเห็นประตูแง้ม

วันที่สองเห็นเหมือนกัน ประตูปิดแล้วดังแกรก
และครั้งที่สามคือก่อนแม่บ้านจะเอากุญแจมาให้เนี่ย

สุดท้ายคือแม่บ้านเอากุญแจมาเปิดเพื่อปลดล็อก
ตกลงห้องนี้มันถูกล็อกมาตั้งแต่ต้นแล้ว
แม่บ้านก็เปิดประตูไปพี่มันเป็นทั้งห้องนอน

แล้วก็จะมีของเท่าที่ผมสัมผัสและรู้ได้จากสิ่งของที่เขาวาง

จะมีพวกรูปโปสเตอร์ดารารูปโปสเตอร์นักร้องอะไรอย่างนี้
ซึ่งผมเข้าใจว่าน่าเป็นเด็กผู้ชาย
ของทุกอย่างยังอยู่คงสภาพเหมือนเดิมเป๊ะ
ผมก็เลยทำงานก่อนทำอะไรเสร็จเรียบร้อยฉีดทิ้ง

พอแม่บ้านออกมาเสร็จแม่บ้านปิดประตูแล้วล็อกเลย

ไม่มีบ้านหลังนี้ไม่มีใครอยู่ตั้งแต่ต้นนะ

แล้วผมเห็นเด็กเหมือนเด็กใครเหมือนใครสักคน
น่าจะเป็นเด็กผู้ชายนั่งอยู่ตรงประตูแล้วมองลอดออกมา

เออเนี่ยวันนี้วันสุดท้ายแล้ว

แล้วพี่จะกลับไปบ้านเพื่อไปหางานทำที่ต่างจังหวัด

จริงแล้วเนี่ยบ้านหลังนี้คือให้น้องมาช่วยดูแล
แมลงจนถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ย

เหมือนแบบแม่บ้านแบบ ชั่งใจอยู่พักนึงอะ

บ้านหลังนี้ห้องนั้นเคยเป็นห้องของลูกเจ้าของบ้าน
เหมือนเขาจิตไม่ค่อยปกติเท่าไหร่
แต่ยังแบบใช้ชีวิตเหมือนคนปกติ

เหมือนเขาทะเลาะอะไรกันสักอย่างนะครับ
แล้วผมเข้าใจว่าที่พี่เขาพยายามจะสื่อให้ฟังว่า
น้องคนนี้น่าจะเป็นโรคซึมเศร้า ด้วย

ประตูประตูห้องนะพี่ที่เปิดเข้าไป

บาร์ที่บอกว่าใส่สำหรับเป็นผ้าม่านในการรูด
คือถ้าเกิดเปิดประตูมาอาจจะติดผ้าม่านไว้เพื่อกันอะไรอย่างนี้

ก็น่าจะเกือบวันหนึ่งเต็ม

นะครับพ่อเข้ามาเพราะได้ข่าว
พอขึ้นไปชั้นสองปรากฏเราไปเจอน้องคนนี้ผูกคอตายแล้ว
สภาพที่เราเห็นเลยพี่แบบนั้นเลย
คือนั่งข้างประตูที่มันแง้มออกมา
แล้วมันมีหลอดสายตามองเข้ามาอย่างนี้
แต่ที่ในสภาพความเป็นจริงคือเปิดประตูมาคือเขาแขวนคอตายแล้ว

พี่ผู้ชายคนนั้นคือใครอ๋อ

ตายแล้วน้องเห็นผีสองตนเลยนะ

ไม่ใช่มั้งผมเห็นชัดเลยว่า

ที่ตามพี่เฮ้ยเขาตามหนูเหรอ

เกิดอะไรพี่บอกคนนั้นแหละคือพ่อเขา

เขาบอกว่าเขารักลูกคนนี้มาก

ไปยิงตัวเองตายอยู่ตรงห้องครัว

ยิงตัวเองตายฆ่าตัวตายเสียชีวิตอยู่ตรงนั้นเลย

ก็เลยพาพี่เขาไปส่งที่บ้านที่เขาเช่าอยู่อีกหลังหนึ่ง
เพื่อมาดูแลบ้านหลังนี้อีกทีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย

พี่ทำงานที่นี่มานะพี่ยังไม่เจอเลยนะ
ตั้งแต่ทั้งน้องเขาแล้วก็พ่อเขาเสียชีวิตเนี่ย
พี่ยังไม่เคยเจอแต่น้องนี่โคตรแจ็คพอร์ต
พี่ยังไม่เคยเจอมาเท่าไหร่แต่ทำไมพี่จะออก

เดี๋ยวนะแสดงว่าเรื่องที่บอยเล่ามาครับ
ตลอดระยะเวลาสามวัน

คุณบอยจะมาฉีดปลวก
แกก็จะมารอที่บ้านมาเปิดประตูรั้วรอ
เพราะฉะนั้นก็เป็นตอนที่คุณบอยเห็นว่าอ๋อแกเหมือนอยู่ในบ้าน

แล้วพี่เขาก็บอกว่าตอนแรกเนี่ยที่ผมพยายามบอกว่า

แต่พี่แม่บ้านเขาเข้าใจผิดคิดว่าให้ไปบอกกับเจ้าของบ้าน

ผมบอกไม่ใช่คือผมอยากให้คุยกับเจ้าของห้อง
คือเราพยายามสื่อสารเขาว่าพี่ไปบอกเจ้าของห้องที่อยู่ในห้องนั้นหน่อย

แต่แม่บ้านคิดว่าอ๋อเดี๋ยวจะไปบอกเจ้าของบ้านให้

ถ้าเป็นวันแรกผมว่าถ้าเกิดบอกแม่บ้านเขาเข้าใจ

แม่บ้าน คงไปเดี๋ยวนั้นเลยลาออกเดี๋ยวนั้นเลยครับ
เหมือนกับเขาจะฉีดปลวกแล้วจะขายบ้านหลังนี้
ใช่ครับคือเหมือนเขาก็ดูแลพวกแมลงอะไรอย่างเงี้ย
ทำให้เสร็จสับทำรั้วทำนู่นทำนี่อะไรอย่างนี้
ต้องถามว่าผู้โชคดีคนที่มาซื้อบ้านหลังนี้ต่อ
เท่าที่ผมได้ข่าวนะบ้านหลังนี้ขายไม่ออก

ขายไม่ได้ครับเขาเลยทุบทิ้ง
และขายพื้นที่ให้กับน่าจะเป็นกับหมู่บ้าน

ผมว่าข้อหนึ่งที่บ้านหลังนี้ขายยากนะ

ตอนที่ไปเห็นบ้านบ้านหลังนี้ปกติ
แต่รอบอะโลเคชั่นมันไม่ได้ไง
ข้างบ้านสองฝั่งร้าง

ใครจะไปซื้ออยู่ถูกป่ะ
คือเราก็ไม่รู้ว่าบ้านล้างเพราะอะไร
ไม่รู้เหมือนกันว่ามันร้างหลังจากที่เกิดเหตุการณ์นี้

คือเราก็ไม่รู้เราก็ไม่ได้ทราบตรงนั้นนะครับ
ผมเคยมีการวิเคราะห์กันอย่างนี้ว่ามีกี่อาชีพล่ะ
ที่มักจะเจอประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญ

ที่มีการพบเจอกันเลยคือ

สองคือหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับโรงพยาบาล

แต่อาชีพกำจัดปลวกไม่เคยอยู่ในลิสต์นะ
แต่พอมาฟังจริงแล้วเฮ้ยอาชีพนี้ต้องทำงานยามวิการ

แล้วก็เป็นสถานที่บางที่ที่แบบมันอาจจะเป็นตึกที่มันดูอึดอัดอึดอัดหน่อยอะไรพวกนี้นะ
ซึ่งที่เนี้ยที่ที่บ้านหลังเนี้ยที่หลังจากที่เราเจอเหตุการณ์
ผมกับเพื่อนก็ไม่มาอีกเลยนะพี่ให้ลูกน้อง มาแทน ใคร จะมาล่ะมารู้ขนาดนั้นนะผมถามหน่อยอะหลังจากนั้นเดือนหนึ่งที่ทุกเดือนที่คุณบอยต้องกลับไปเช็ค งานอะผมว่าเป็นร้อยทั้งร้อยเป็นใครก็ไม่มา ทั้งหมดทั้งมวลที่เราฟังนะครับก็อยู่ที่ว่าทั้งสองดวงวิญญาณนั้นอะเขาจะมีความผูกพันกับสถานที่ อ่า ครับผมไม่มาแต่ผมส่งลูกน้องไป
หรือว่าจะต้องหลุดพ้นจากตรงนั้นเนี่ย เมื่อไหร่เราก็ไม่รู้อาจจะอยู่ที่นั่นตลอดไปหรืออาจจะไปแล้วหรืออันนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้ผมยังสงสัยว่าการผูกคอตายเนี่ยถ้าเราตัดชีวิตตัวเอง ในขณะที่เรายัง อืม

เราก็ต้องอาจจะต้องใช้ช่วงตรงนั้นหรือเปล่า

แต่ทีนี้คือตอนที่น้องเขาทำเนี่ย

ผมว่าบาปกรรมไม่มีการกำหนดหรอกว่าสติดีหรือว่าไม่ดีถูกไหมฮะ
อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตหรือว่าไปการไปตัดชีวิตอะ
ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ผลกรรมมันก็ต้องเกิดขึ้นกับคนคนนั้น
ใช่ นะครับ เออ เอาละฮะคุณผู้ชมฮะวันนี้ต้องบอกว่า
เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ฟังแล้วเหนื่อยนะลุ้น ตามเหมือนกันว่าเฮ้ย เหนื่อย
เขาจะไปเจออะไรกับเหตุการณ์ที่เขาไปทำงานณเวลานั้น
มาฟังวันนี้มันอาจจะฟังดูสนุกมันอาจจะมีขำมีอะไรบ้าง
แต่ผมเชื่อว่าบรรยากาศจริงนะวันนั้นมันไม่ขำอย่างแน่นอน

เออนะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้ขอบคุณคุณบอยฉีดปลวกนะฮะ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ สถานีผีดุ เรื่องลี้ลับจาก
และวันนี้สถานีผีดุของเรานะครับ
ยังคงมีประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญ
ให้ได้ติดตามรับชมรับฟังกันเหมือนเช่นเคย
เรื่องต่อไปนี้ที่คุณผู้ชมคุณผู้ฟังจะได้ฟังกัน
คิดว่าเรามาฟังเอาเพื่อความตื่นเต้น
ฟังเอาเพื่อความบันเทิงก็แล้วกันครับ

สวัสดีครับเบาหวิว สวัสัดีครับสวัสดีคร บ
มาว่ากันถึงประสบการณ์วันนี้ที่เราจะมานั่งคุยกัน

ประสบการณ์ตรงเลยครับ งานศพตามสั่ง
ก็คือเรื่องนี้เนี่ยเกิดมาเกิดขึ้นเนี่ยเมื่อประมาณสักหนึ่งปีที่แล้วละ
เบาหวิวเนี่ยโดยที่มีอาชีพรับจัดดอกไม้อยู่แล้ว
รับจัดดอกไม้หมายถึงว่า ดอกไม้ งานศพ งานงานศพ

ก็เขาได้ติดต่อบอวิวไป
เป็นงานศพของคุณยาย อายุเยอะแล้วครับ ครับ
ประมาณสัก เก้าสิบเจ็ด แล้วอายุ
ซึ่งคนติดต่อเนี่ยซึ่งเป็นเขาเรียกว่าลูกค้าประจำ

บอกก่อนว่าไม่ใช่งานศพงานเดียวนะฮะ ครับ

ทีนี้สายโทรศัพท์เข้ามาประมาณสักสามโมงเย็น

ซึ่งคืนแรกที่เราไปจัดเนี่ยก็คือ
เราไปคุยเรื่องงานก่อนจะเอาแบบไหน
เพราะว่ายังลดน้ำศพไม่ทันนะครับ
งานศพเนี่ยเขาไว้ทั้งหมดเจ็ดคืนด้วยกัน
ปกติงานศพจะสาม สามคืน

พอไว้เจ็ดคืนเนี่ยไม่รวมคืนแรกที่อยู่ไปจัด

กว่าจะออกจากโรงพยาบาลก็ก็คงจะไม่ทันการลดน้ำศพอยู่แล้ว
ก็เลยตกลงกันว่าเดี๋ยวจะให้จัดตรงนี้ไปบางส่วนก่อน
แล้ววันพรุ่งนี้ถึงจะลดน้ำศพ

พี่ติ๊กนี่คือเป็นเจ้าภาพที่ประสานงานมา
คุณยายมีลูกเยอะมาก เจ็ดถึงแปด คนเนี่ยครับ
แล้วก็ลูกหลานเยอะเพราะแกเป็นผู้สูงอายุ
ตอนที่เบาวิวเข้าไปนะก็ลูกหลานเต็มสาราเลย
ซึ่งเราไปกับช่างดอกไม้ด้วยกันสามคน
ปรึกษากันทีนี้พี่ติ๊กที่ติดต่องานมา
เขาบอกว่าเบาวิวขอเป็นทีมงานทั้งหมดเนี่ยเป็นขาวเขียวเพราะว่าคุณยายสั่งไว้ ปกติงานศพก็จะเป็นขาวดำ แต่นี่คือเขาเป็นขาวเขียว ขาวดำ ขอเป็นขาวเขียวทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นผ้าผูกไม่ว่าจะเป็นดอกไม้
ไม่ว่าจะเป็นโรงหรืออะไรนะให้เป็นขาวเขียวหมด

แล้วก็ประสานงานตกลงว่าโอเคเดี๋ยววันนี้ยังไม่รดน้ำศพเนี่ย
เดี๋ยวจะทำงานผ้าไปก่อนเดี๋ยวส่วนดอกไม้เดี๋ยวมาลงวันพรุ่งนี้
ก็คือว่าเราเตรียมสถานเตรียมสถานที่ไปเกาะ
ก็เลยขนผ้ามาจัดพื้นที่โดยรอบ
มาผูกผ้าที่เต็นท์มาผูกผ้าหลัง
คราวนี้เจ้าภาพต้องการหลังฉากโลงให้เป็นผ้าม่านใหญ่
อ่าที่เราเห็นตามเป็นส่วนมากจะเป็นผ้าม่าน
แต่คราวนี้สาราเนี่ยพี่แจ๊คสาราเนี่ยมันจะสูงมาก
เพดานจะสูงคือต้องใช้บันไดสูง
ซึ่งที่จะต้องไปผูกผ้าข้างบน
คืนแรกเนี่ยก็คือพระสวดปกติจะยังไม่มีแขกมา
พอพระสวดเสร็จสองทุ่มเราก็เริ่มลงมือทำงานกันเลย
ทำกลางคืนครับเพื่อว่าวันพรุ่งนี้เช้า
แขกมาเยอะเราจะได้เตรียมสถานการณ์ได้ทัน
คราวนี้หลวงพ่อบอกว่าวัดเนี่ยปิดสี่ทุ่มนะ

ถ้าจะอยู่ทำกลางคืนก็ต้องนอนค้างที่วัด

ของวัดเพราะว่าเขาเป็นมีกฎของเขา
ว่าถ้าจะอยู่เนี่ยก็ต้องอยู่ถึงเช้า
ไม่ให้ออกไปไหนแต่ว่าไฟสาราเนี่ยยังเปิดได้ปกติ

เราก็ปรึกษากับทีมงานว่าเราจะอยู่กันไหม
แล้วบอกเอ้ยงานใหญ่ขนาดนี้ต้องทำให้มันเสร็จ
เรามาคือจำนวนน้อย ก็ไม่เป็นไร ครับ
คราวนี้เจ้าภาพบอกว่าเดี๋ยวมีญาติพี่น้องมาอยู่เป็นเพื่อน
แล้วก็อุ่นใจ ยังมีลูกหลานเขามาอยู่เป็นเพื่อน
ทีนี้ตอนหัวค่ำเนี่ยก็ยังอุ่นใจอยู่ฮะ

พอสักสี่ทุ่มห้าทุ่มก็เริ่มกลับกันไป
ก็จะเหลือคนนอนเฝ้าประมาณสักสามคน

เขาก็ปีนขึ้นไปผูกผ้าหลังผ้าม่าน
ส่วนลุงปอนก็ไปจัดดอกไม้บางส่วนที่มีมาอยู่
วิวก็จัดดอกไม้บางส่วนที่ใช้ลดน้ำศพก็แบ่งหน้าที่กันไปในศาลา
สักพักหนึ่งก็มีคุณป้าคนหนึ่งแกก็เดินมาน่าจะเป็นลูกหลานเป็นเป็นลูกแกนะ
อายุก็ประมาณสักเกือบหกสิบแล้วแหละ
แกก็มาเดินดูในงานถามว่าหนูเอาอะไรไหมเอาน้ำอะไรไหม
แล้วบอกไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมดูแลตัวเอง ครับ
สักพักหนึ่ง ป้าคนนี้แกก็เดินมาบอกหนูหนู บอกไอ้หนูคนนั้นดิอย่าไปเหยียบโลง
ผมก็เลยหันไปมองโจ้ตะโกนถามไปโจ้อย่าไปเหยียบโรงนะ
ไม่ได้นะ ใช่ เขาถือเขาถือ
แล้วโดยสภาพของโรงจะอธิบายพี่แจ๊คก่อนว่า โรงเย็น
คราวนี้คนแถวบ้านเบาวิวเนี่ยไม่รู้ไม่รู้ว่าที่อื่นจะทำเหมือนกันหรือเปล่านะ
เขาจะเอาศพเนี่ยเข้าไปใน เก็บไว้ในโรงเย็น

โรงเปล่าโชว์ข้างบนเจ้าภาพเขาสั่งไว้ว่าไม่เห็นโรงพวกนี้เลย
ให้เอาผ้าคุมให้หมด ไม่เห็นโรงเย็น

อ๋อครับ เอาผ้าตีให้มันหมดเลยเป็นสีขาวหรือสีเขียวอะไรก็ได้ตามป้าวิวออกแบบ

ทีนี้น้องโจ้เนี่ยเขาบอกพี่มาช่วยผมจับบันไดหน่อย
ผมต้องขึ้นไปที่สูงผมกลัวผมก็เลยไปจับบันได
ผมก็ต้องปีนโต๊ะเพราะมันจะมีโต๊ะอยู่ตัวหนึ่งที่จะลองบันไดอยู่
เพราะมันสูงไม่พอไงฮะผมก็ขึ้นไปยืนบนโต๊ะตัวนี้
ซึ่งระดับของโรงก็จะเราจะเห็นโรงพอดีเลย ครับ
แล้วด้วยลักษณะของโรงเย็นทุกโรงเย็นมันจะมีกระจก

เอาดูหน้ากระจกไว้ดูหน้า ลุ้นลุ้นเออ
เราก็ขึ้นไปยืนข้างบนโดยเรารู้อยู่แล้วว่ามันมีกระจก
แต่เราก็พยายามจะหลีกเลี่ยงที่จะไม่มองกระจก
เราก็ไม่อยากจะเห็นศพเราก็กลัวเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว

จังหวะที่เราหยิบผ้าเราก็เหลือไปเห็น

สักพัก น้องโจ้ตะโกน
พี่พี่ไปดูหน้าคุณยายเหรอ?
แล้วก็หันไปมองเลยด้วยวิสัยของคนที่เขาทัก

ไอน้ำมันมีรอยมือรูปปุ๊บ

ใช่ไม่มีแล้วก็ไม่ได้คิดอะไร
เราก็สรุปว่าโอเคนั้นเราจะ

เหมือนเรื่องนี้ก็เก็บเอาไว้ในความรู้สึกของที่เรารู้สึกผิดธรรมดา

ก็ผ่านไปวันรุ่งขึ้นก็คือจัดดอกไม้จริงๆ อืม
ทีนี้พี่ติ๊กเนี่ยเขาเอารูปมาให้
เป็นรูปคุณยาย บานเท่านี้นะรูปคุณยายเป็นบาน
เป็นรูปคุณยายสมัยสาว
ที่จะเป็นรูปขาวดำเป็นรูปวาด เป็นรูปสเก็ตอะ ครับ

เป็นรูปวาด คือเขาจะให้สวยเออเออ

เราก็ได้ชมไปโอ้คุณยายนี่สวยเนาะ
ตอนเราจัดดอกไม้กรอบรูปเนี่ยก็จัดไปเรื่อย
ไปเรื่อย ก็เลยเรียกลุงปอนมานี่มานี่มานี่ดูภาพดิ

ก็แกล้งลุงปอนเล่นเพราะแกเป็นคนขี้กลัว
สักพักหนึ่งเบาวิวก็หยิบดอกไม้เนี่ยมันมีหลงมาสีชมพูเนี่ย
ก็ใส่ไปในกรอบรูปเพื่อให้มันเด่น

พี่ติ๊กก็บอกว่าเขาเอาสีขาวเขียวนะ
ไม่เป็นไรหรอกพี่โหสองสามดอกให้มันให้มันเด่นหน่อย
ถึงเราจะเอาสีชมพูใส่ ใช่
เพื่อให้มันดูแบบหน้าลงแล้วมันรูปคุณยายจะได้เด่น
แล้วก็ยกกันหามก็ไปตั้งรูปคุณยายตรงกลางเลย
แล้วก็มีดอกไม้ประดับเต็มเลย

คว่ำลงมาทั้ง ปุ้ม ครับ
ดอกไม้ก็เกือบพังอะ

คิดในทางที่ดีแล้วก็หยิบมาตั้ง
แล้วก็ผูกให้ดีผูกล้างให้ดี
แล้วคราวนี้ป้าเจ้าภาพเขาก็เชิญไปกินข้าว
เบาวิวก็เดินลงมาจากสาราข้าวกำลังเข้าปากเลย

ล้มแน่เลยหันกลับไปมองบนสารา
พลาดแล้ว ลุงปอนก็เลยถามว่าเบาวิว
ไม่เชื่อก็ลองเอาออกหน่อย
เออไอ้ดอกไม้สีชมพูอะ

ไม่เป็นไรหลวงปอนก็ต้องออกอยู่แล้วแหละก็มันพัง
สีชมพูมันดอกมันหักหมดเลย
เราก็ต้องดึงของที่มันหักออกอะครับ

เปลี่ยนดอกไม้ช่วงกลางคือคืนคืนที่ห้า
แล้วก็จะไปจัดอีกทีนึงวันปลง
คราวนี้คืนที่ห้าเนี่ยฮะมันจะเริ่มมี
อะไรที่มันแบบมีพิษดารมากขึ้น

พอสามทุ่มคนก็จะเริ่มทยอยกลับ
ลูกหลานก็จะเริ่มทยอยกลับสี่ทุ่มห้าทุ่ม

หลวงพ่อเดี๋ยวอาจจะนอนค้างที่นี่นะครับ

ก็เลยไปถามเจ้าภาพว่าคืนนี้มีใครเฝ้าบ้าง
แต่ป้าบอกอ๋อก็มีลูกหลานเหมือนเดิมสองสามคน

ก็จัดไปเรื่อยประมาณสักเที่ยงคืนครึ่ง

หนูเนี่ยช่วยไปยกถาดอาหารหน่อย

โจ้หนูไปยกถาดอาหารของคุณยาย

ถาดอาหารที่เอาวางไว้ตั้งข้างโรงศพ

สักพักหนึ่งประมาณสักตีสามครึ่ง

ก็เลยมานอนที่โซฟาหน้าโรง

หน้าหน้าตรงพระสวดสองคน

แล้วก็มีป้าคนนี้แกก็คอยดูแลเรา
เราขาดเหลืออะไรแกก็จะคอยหยิบคอยมาให้เราตลอด

คราวนี้โจ้เนี่ยเขาก็เพลียเขาก็หลับไปตอนไหนเราก็ไม่รู้
สักพักนึงป้าแกก็มาสะกิด
หนูหนูไปดูแมวมันจะกัดดอกไม้

ไปดูแมวหน่อยเนี่ยแมวมันจะมากัดดอกไม้

แล้วโจ้มก็เดินไปไล่แมวแล้วก็เอาอะไรมากั้นไม่ให้แมวมันเข้า อืม

ก็หลับไปสักพักป้าแกก็มาสะกิดอีก

ไม่หลับไม่นอนเฮ้ยทำไมนักหนาแล้ว

ป้ากินอะไรนี่มันจะตีสี่แล้วทำไมหนูกินอะไรอะ

ป้าป้านอนเถอะไม่ต้องเป็นห่วงหรอก

พอวันสุดท้ายเป็นจัดที่เมน

เบาวิวเดี๋ยวพี่ติ๊กเนี่ยอยากจะได้หน้าเมนอะ

แต่ข้างนกยูงเนี่ยพี่อยากจะได้เป็นบอร์ดใหญ่
จะมีภาพมาให้คุณยายเริ่มตั้งแต่ที่แรกเลย

ผมก็เลยตกลงไปทำที่เมนกัน
เมนมันก็จะเป็นเมนในสาราเลย อืม

เดี๋ยวกินกัน แล้วบอกลุงปอนรับกับข้าวจากป้าแกหน่อย
ลุงปอนก็รับแล้วก็ไปตั้งพอพระสวดเสร็จ แกก็หยิบ
น้ำมาให้ถาดหนึ่ง หนูกินน้ำป้าฟังวางไว้เลยเรายัง
ทำงานอยู่เพราะเราจะรีบให้มันเสร็จหลวงพ่อแกเดินมา

ก็ไปนั่งทำกับข้าวสักห้าทุ่ม
เบาหวิวเป็นยังไงบ้างก็โอเคครับ
แต่พี่รูปแบบเบาหวิวคงจะไม่ได้ใส่นะ

พอระหว่างพักครึ่งเที่ยงคืนได้
ลุงปอนแกก็ไปนั่งกินข้าว

ชิมข้าวที่ป้าแกเอามาให้

แล้วก็นั่งกินใส่ไส้อะ

ก็อร่อยแต่รสชาติมันทำแม่งทำแม่งวะ Oo.
ลุงปอนก็นั่งเบาวิว มานี่ กินขนมก่อน อืม
มานี่ แล้วแกก็ยื่นอัลบั้มให้ดู อ้าวทำไมเหรอลุงปอน
ดูดิดูดิอัลบั้มเนี่ย แล้วก็เปิดไปเปิดไปเปิดไป
ทำไมไม่เห็นเป็นไร เบอร์วิวสังเกตไหมเนี่ย
ทำไมในอัลบั้มมีแต่รูปอีป้าคนนี้ มีแต่รูปอีป้าคนนี้ เฮ้ย เออเออเออ
เราก็บอกว่าก็เห็นจะแปลกแล้วแกอาจจะเป็นลูกที่เลี้ยงป้ายายก็ได้
แล้วเลยถามลุงแล้วป้าแกไปไหนจะถามป้าแก
พอป้าแกไปทำกับข้าวอยู่ในครัว แล้ววันนั้นมีเด็กลูกน้องมาช่วยอีกคนนึง
มากันสี่คนทำดอกไม้ที่เมนแต่ก็ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และเที่ยงคืน
ก็เปิดไปเรื่อยก็กินขนมไปนะกินไปสองห่อแล้วก็เปิดแล้วก็กินไปเรื่อย
พอเปิดไปช่างไปเจอรูปสุดท้าย ก่อนจะถึงรูปสุดท้ายมันจะเป็นรูปป้าคนเนี้ย อืม
แกนอนอยู่โรงพยาบาล มันไม่ใช่แล้วเนี่ย ครับ อืม
มันเก็บความรู้สึกอยู่ในใจที่เราคิดไว้แล้วก็เปิดไปอีกแผ่นหนึ่งเป็นรูปหมู่เลย
แล้วป้าคนที่แกยกกับข้าวมาให้เนี่ย นอนอยู่บนเตียงแล้วลูกหลานเนี่ยเต็มเตียงเลยเออ
นั่งเต็มเตียงเลยแล้วพูดแล้วขนลุก เราก็ ปิดอัลบั้ม อืม
กลับไหมเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามาทำต่อ เพราะศพก็เผาทั้งสี่โมง เอ
อืมเดี๋ยวเช้ามาทำต่อก็ได้ตอนนี้ได้แปดสิบเปอร์เซ็นต์ล่ะ
รวมความบอกหึมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมม

เบาวิววิ่งสตาร์ทมารอที่รถก่อนเลยแล้วก็เรียกลูกน้องขึ้นรถ
แล้วของก็กองไว้ไว้ตรงนั้นก่อนแต่ดอกไม้เนี่ยมันเสร็จไปแปดสิบ
จะจะเสร็จอยู่แล้วนิดเดียวก็เลยขึ้นรถมา
ไอ้เด็กสองคนนั้นก็ถามพี่รีบไปไหนเนี่ยยังไม่รอกินข้าวก่อนเหรอ โจ้บอกว่า ไม่รอกินข้าวก่อนเหรอป้าแก โจ้ไงโจ้ไงโจ้อะโจ้ยังไงโจ้ยังไง เออ

สองห้องนะ ผมในใจผมคิดว่าอ๋อเพราะห้องนึงอะนอนได้สอง อืม
คน ห้องละสองคน อืมนโยบายส่วนมากทั่วไป
นอนไม่ได้ ห้าคนที่ไหนพี่ หนูมากันสี่คน เนี่ย ครับ อืม
เดินไปนั่งอยู่หน้าประตูไม่ใช่ไม่ได้มาด้วยกัน ผมมากันสี่คน
ไม่เชื่อพี่มาดู อย่าโกหกนะผมดูในกล้องวงจรปิด
แกเดินออกไปแล้ว แล้วก็มานั่งคุยบอกลุงปอนมันไม่ใช่แล้วแหละวะ เขาบอกว่าเรามากันห้าคน ครับ อืม
อยากรู้ไหม เดี๋ยวจะเฉลยให้ฟัง

เท่านั้นแล้วทุกคนมันรวมก้อนอยู่บนเตียงเลยครับ
แล้วมันดังแล้วคงคิดจะเป็นคงจะเป็นพนักงานจะคิดในทางที่ดีนะ
แต่มันจะประจวบเหมาะอะไรจังหวะที่เราพูดพอดี

พอพี่ดูกับลุงปอแล้วในอัลบั้มเนี่ยมันรูปป้าคนนั้นเนี่ย

โจ้บอกว่าไม่ใช่หรอกพี่
ตอนที่ผมผูกผ้าก็ในโรงอะ

เธอป้าแกตอนนั้นอายุเก้า
แต่อาจจะมาตอนยังเป็นสาวก็ได้ ครับ
เราจะไปรู้ได้ยังไงแต่พี่เห็นรูป
ก็นั่งเถียงอยู่ในห้องสักพักหนึ่ง
โทรศัพท์ก็ดังพี่ติ๊กแกก็โทรศัพท์มาเจ้าภาพ
บอกว่าเบาวิวตอนนี้อยู่ไหนเนี่ย
เบาวิวออกมาข้างนอกครับพี่ติ๊กมาพักผ่อนที่โรงแรม

เมนที่วัดโทรมาบอกว่าตอนนี้ดอกไม้ล้มหมดเลย
กระถางดอกไม้ครับเป็นกระถางปูน
แล้วก็มีนกยูงพาดลงมาล้มตกลงมาหน้าเมน

อยู่ในสารา เมนในสารามัน
มันไม่ใช่เมนที่อยู่บนลอยมีลมพายุไม่มี

เราก็เลยบอกว่าลุงปอนสงสัยเช้าเราต้องไปแล้วแหละ
ต้องรีบไปหลวงพ่อบอกว่าไม่ทำให้มันเสร็จ

สภาพดอกไม้ที่มันพังแต่ยังตกแต่งได้

แกบอกว่าวิวแล้วทำยังไงแล้วมันจะทันไหม

แต่ก่อนที่จะทันไม่ทันหนูมีเรื่องจะถามพี่
หนูก็เลยบอกพี่หนูถามพี่จริงนะ

แกก็ชี้คนนี้คนนี้คนนี้คนนี้
แล้วคนนี้หลานคนนี้คนนี้

ผู้หญิงคนนี้ก็คือคุณยายไง

คุณยายมานั่งอยู่เป็นเพื่อนตั้งแต่คืนแรก

แกมาปลุกแกมาเรียกแกมายกถาดข้าว

พี่ติ๊กถามว่าแล้วถาดข้าวอยู่ไหน เออ
นู่นไงพี่หน้าเมนตั้งอยู่ข้างเมนนู่นไง

แกก็เดินเดินไปดู โอ้จริงป่ะวิว

พอพี่ซื้อปลาต้มหวานที่แกชอบ

เพราะในงานไม่ได้เลี้ยงทำปลาต้มหวานเลี้ยง
แล้วก็ในงานไม่มีขนมใส่ไส้เลี้ยง

หนูยังกินยังทิ้งอยู่ตรงอัลบั้มรูปนี้อยู่เลย
พี่เต้บอกโอ้จริงงั้นพี่เชื่อแล้ว

ก็ไม่มีเจตนาอะไรหรอก อืม

คุณยายเนี่ยแกเป็นคนที่ชอบ

ทำให้มันเสร็จทำให้มันครบ

ก็เลยไปขอเข้ามาคุณยาย

มันมีแววตาแบบภาพมีชีวิต

คือจะออกแบบด้านหน่อย

ดูมีแววตามีประกาย

ที่ที่ฟังแล้วรู้สึกมีความกดดันกับอาชีพ

แต่ในเคสนี้อย่างที่เบาวิวเล่าให้ฟัง

เจ้าของงานคือเจ้าของงานจริงอะ
เขามาพยายามจะมาดูแลให้ทุกสิ่งทุกอย่าง

เราก็เลยมานั่งประมวลภาพว่า

อีกยายหนึ่งแกก็รักเอ็นดูเรา

ของที่เบาวิวกินเข้าไป

แต่เป็นขนมใส่ไส้ที่พี่ติ๊กเนี่ย

นี่คือต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่สองนะ

อาชีพนี้เราจะรับเฉพาะคนที่สนิทอย่างเดียว

นั่นคือเรื่องของงานศพตามสั่ง
สนุกตื่นเต้นน่ากลัวเหมือนเดิม

อยากให้คุณผู้ชมนั้นได้รับฟังรับชม
ในทิศทางของความบันเทิงนะครับ

ขอบคุณนักเล่าจากโซเชียลอีกหนึ่งท่าน

ขอบพระคุณครับ สถานีผีดุ เรื่องลี้ลับจาก

ต้อนรับน้องพาคินครับ

ทีนี้มาถึงอีกหนึ่งเรื่องที่พาคินจะมาเล่าให้ได้ฟังกัน

คือเรื่องนี้นะมันย้อนไปประมาณสักตอนที่ผมทำงานใหม่
ตอนนั้นนะผมเป็นวิศวกรสนามนะครับ
เป็นวิศวกรจบใหม่เลยนะครับ
ไปสร้างโรงแรมแห่งหนึ่งใจกลางเมืองกรุงเทพแล้วกันนะครับ
ตอนนั้นเนี่ยเราคือเราเข้าไปเราก็จะได้เห็นแรงงานกลุ่มต่างนะครับว่า

เห็นการสนทนาบางอย่างซึ่งมันก็ไม่ได้รู้สึกจะแบบฟังแล้วสบายหูสักเท่าไหร่นะครับ
โดยทุกเช้านะครับกิจกรรมของการก่อสร้างเนี่ย
ผมจะบอกพี่แจ๊คว่าคือตอนเช้าเนี่ยกิจกรรมนี้

ก็จะมีโฟร์แมนมีวิศวกรมี safety
เขาจะมาจ่ายงานกัน

แล้วก็จะมี safety มาคอยชี้แนะว่า

คุณต้องใส่เครื่องป้องกันตัวเองไป

ซึ่งมันเริ่มเกิดเหตุการณ์ตรงที่ว่า
จะมีโฟร์แมนของผมคนหนึ่งชื่อพี่อำนาจ
กิจกรรมนี้มันจะมีการจ่ายงานกัน
แล้วก็จะมีการตอบโต้สื่อสารระหว่างคนงานกัน
ซึ่งคนงานส่วนใหญ่เขาก็จะเงียบอยู่แล้วนะครับ
แต่ก็จะมีคนงานบางคนเนาะก็จะเถียงคอเป็นเอ็นเลย
ว่าทำไม่ได้บ้างไม่อยากทำบ้าง

แกจะเป็นตอนนั้นเนี่ยผมจ่ายงานแกไป
คือแกจะดูเกี่ยวกับตกแต่งกรอบนอกของอาคาร
ซึ่งจะเป็นงานที่สูงจะเป็นส่วนใหญ่นะครับ
แกก็จ่ายงานมาปุ๊บก็จะมีคนงานคนหนึ่ง

เขาไม่ค่อยชอบสไตล์การทำงานของพี่อำนาจ
เพราะว่าเป็นคนที่พูดคำด่าคำ

สักพักนึงก็จะไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่น
แกก็เลยจะมีการเถียงโต้เถียงหน่อย

พี่อำนาจด้วยความที่เป็นหัวหน้างานเนอะ

ตี้พี่เซฟตี้ก็คอยจะไปห้ามไปปาม

แกก็เหมือนคนงานนะเนาะครับ
ก็ขึ้นไปอะไรที่มันไม่สะดวกไม้สะดวก
มันก็ไม่ค่อยอยากจะทำเท่าไหร่นะครับ
พอผมคุมไซส์นี้ผ่านไปเนี่ย
ปรากฏว่ามันมีเหตุการณ์บางอย่างที่เกิดขึ้น

ตอนนั้นผมโดนควบคุมงานสองไซส์

แล้วก็โอเคเข้ามาปุ๊บเขาก็มีการจ่ายงานทำงานปกติแล้ว
ก็จะมีนั่งร้านที่สูงเก็บคนทำงานเก็บไป

เราก็ลงไปที่สำนักงานของเราชั้นใต้ดิน
ผมนั่งไปได้ประมาณสักสิบยี่สิบนาทีเท่านั้นแหละครับพี่มีคนงานแจ้งมาเนี่ยข้างบนเนี่ยมีคนตกนั่งร้าน อ่า ผมก็เลยรีบวิ่งขึ้นไปก็ไปกับพี่ที่เป็น โอ้ อืม
Safety ปรากฏว่าเป็นเป็นพี่หนึ่งเนี่ย คนงานที่ชอบเถียงเนี่ยนะครับแกนอนกากเลือดอยู่ อ่าก็แบบ ครับ

ผมก็เลยแบบแบ่งกับ safety ทาง safety เขาเข้าไปดู
แต่เขาบอกเขาก็พูดมาว่าเฮ้ยไม่สามารถประถมพยาบาลเบื้องต้นได้

แล้วสภาพที่ตกลงมาเนี่ยนะครับพี่แจ๊ค
เป็นนั่งร้านสูงประมาณสี่ชั้นน่าจะหกหรือเจ็ดเมตร

เขาตกลงมาข้างกับกองทราย
ห่างกองทรายแค่เมตรเดียวเมตรสองเมตรเนี่ยแหละครับ
คือถ้าตอนนั้นตกลงมากองทรายก็คงจะไม่กระอักเลือด
ใช่ยังพอที่จะมีโอกาสรอดอยู่

อยู่ตรงนั้นเนี่ยประมาณสักหนึ่งกิโล อืม

แต่คือมันเหมือนน่าจะจุกนะครับ

แค่ประมาณสัก ยี่สิบ หรือ สามสิบ นาทีเท่านั้น
ทางโรงพยาบาลโทรติดต่อกลับมาว่าแกเสียชีวิต

คือเขาบอกว่ากระดูกซี่โครงเนี่ยเข้าไปทิ้มปอด
อ๋อหัก แล้วเข้าไปทิ่มที่ปอดใช่ครับ
ใช่แล้วเลือดท่วม เราก็คือไม่ไม่สามารถกู้ชีวิตได้
พอมีการเกิดเสียชีวิตในไซต์เนี่ยนะครับ
ก็เริ่มหดหู่กันก็มาเน้นเรื่องความปลอดภัยมากขึ้น
ทางผมเนี่ยโอเคก็จัดการเรื่องเรื่องทำทรงทำศพกันไปนะครับ
ตอนนั้นเนี่ยตัวของพี่อำนาจแกเนี่ยแกเริ่มแบบแปลก
จากเป็นคนที่โผงผางเป็นคนที่เลิศด่าคำพูดคำ
คือคนประเภทนี้เขาจะแบบมีอารมณ์แบบโวยวายมีอะไรอย่างนี้นะครับ
แกดูเงียบเวลาไปสั่งงานไปคุยกับแก
แกก็จะแบบดูซึมหน่อย
ผมก็เลยแบบคุยกับพวกบรรดาแก๊งโฟร์แมนของเขานะครับ
แกก็บอกว่าเฮ้ยพี่อำนาจแกจะกลับไปที่หอพัก
แกนั่งกินเบียร์ทุกวันเลยแล้วกินเบียร์เสร็จปุ๊บเนี่ย
แกซื้อเบียร์นะขึ้นไปบนห้อง
ผมก็เลยเข้าใจว่าแกน่าจะแฮ้ง
แต่สภาพแกเป็นอย่างนี้บ่อย
เป็นอาทิตย์อาทิตย์สองอาทิตย์
เราก็เลยแบบเออเฮ้ยเขามีปัญหาอะไรหรือเปล่านะครับ
จนพอกระทั่งเกิดเหตุการณ์หนึ่งนะครับ
วันนั้นเป็นวันพฤหัสของสัปดาห์แล้ว

ผมก็เลยถามธุรการบอกว่าพี่พี่อำนาจมาทำงานไหม
ทุกคนบอกไม่เห็นหมดเลยก็เลยเรียกคนงงคนงานมาก็ไม่เห็น
ก็เลยบอกว่าเฮ้ยพี่เขาคงไม่มาทำงานเนี่ยน่าจะวันนี้วันพฤหัสเนาะสามวันละ
ให้โทรติดต่อไปหน่อยพอโทรไปปรากฏว่าเฮ้ยแกปิดเครื่อง
เขาบอกว่าในวันอาทิตย์ยังเห็นแกลงมาซื้อเบียร์ซื้ออะไรอยู่
ตอนนั้นก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเย็นนี้กลับไปไปเคาะหน่อย
แกป่วยแกไม่สบายอะไรหรือเปล่านะครับ
พี่ที่เป็นเซฟตี้ก็บอกเออเดี๋ยวเข้าไปดูหน่อยเกิดมันเป็นอะไรตายในห้อง
พอไปห้องเนี่ยน้องเขาโทรกลับมาบอกว่าคือพยายามเคาะอยู่สักสิบนาทีแล้ว
ไม่มีแบบการตอบรับไม่มีใครเปิด

ใช่พอฟังแนบหูไปเนี่ยได้ยินเสียงลม
แล้วก็ด้านล่างนะครับตรงช่องประตูเนี่ยยังเห็นแอร์เย็นอยู่
คราวนี้ก็คือผมก็เลยมาคุยกับทางที่พี่ที่เป็น safety นะครับ
แกก็บอกว่าเฮ้ยไม่โอเคแล้วว่ะเออเดี๋ยวช่างไปกับผมดีกว่า
เกิดเหตุฉุกเฉินอะไรให้เขาไขกุญแจเข้าไปนะครับ
พอก็ขึ้นไปผมก็เลยไปเคาะห้องกับทางตัวของตัวพี่เซฟตี้ด้วยกันนะครับ
เคาะไปเนี่ยสักพักหนึ่งคือมันคือเราเรารู้สึกไม่โอเคแล้วล่ะนะครับ
พี่ทางตัวเซฟตี้เนี่ยแกก็นอนนอนไปที่ประตูแล้วเอาจมูกนะครับ

ซึ่งแกบอกว่ากลิ่นไม่สู้ดีแล้วช่าง

ห้องแกจะอยู่ตรงกับบันไดแกอยู่ชั้นสามผมก็เลยถอยออกมา

เขาก็ไขพอไขเปิดประตูเข้ามาเท่านั้นแหละพี่แจ๊ค

แต่กินเนี่ยโอ้โหแบบ
ผมจะบอกว่ามันมันอบอวนมาก
คือมันดูรู้เลยว่ามันเน่า มันมันเน่าอะ แล้วอะเออ
คือรู้เลยว่ากลิ่นแบบมันอืด
เราก็เด็กอะเนาะเราก็ไม่กล้าไปดูเราก็ถอยมานะครับ
เขาก็เลยแบบเออเหมือนพี่ทางเซฟตี้เขาก็เอามือคล้องไป

แกก็เลยแบบรีบประสานเจ้าหน้าที่กับมูลนิธิเข้ามา

ก็เหมือนเข้าไปอยู่ข้างในเก็บรูปถ่ายเก็บอะไรนะครับ
เพราะว่าเดี๋ยวต้องแทงเคสให้บริษัทนะครับ

ผมก็ยืนอยู่หน้าห้องสัมภาษณ์กับทางเจ้าหน้าที่
เนี่ยผมไม่เห็นแกมาทำงานตั้งแต่วันจันทร์แล้วครับ

เห็นพี่เขาวันอาทิตย์

แสดงว่าศพนะตอนที่เห็นนี่คือโอ้โหอืด

คือผมก็เลยแบบไม่น่าใช่นะ
เพราะว่าเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยย้อนไปอาทิตย์ที่แล้ว

แกเดินถือกระป๋องเบียร์เดินขึ้นเลย
คราวนี้ระหว่างที่คุยกับทางเจ้าหน้าที่

จู่เนี่ยทางตัวของเจ้าหน้าที่ที่เก็บศพผมก็ได้ยินเสียงเขาพูดมาอ่าโอเคห่อเรียบร้อยละกำลังจะยก เท่านั้นแหละครับอยู่ดีๆเนี่ยทางเจ้าหน้าที่สองคนแล้ว
ตัวของพี่ที่เป็นเซฟตี้ที่อยู่ในห้องนั้นวิ่งออกมาแกบอกว่าแบบคือเหมือนตกใจครับตอนที่เจ้าหน้าที่ยกศพขึ้นมาเนี่ย
ห่อผ้าผมเข้าใจว่าเขาน่าจะห่อผ้าหลายชั้น
แต่ศพหนักแล้วทะลุผ้าลงมา
ผ้าห่อศพผ้าดิบนั้นเหนียวมาก
ใช่ครับพี่คือส่วนหนึ่งเนาะผมก็พยายามมองในเชิงวิทยาศาสตร์
คือแกเป็นคนรูปร่างเตี้ยป้อมแล้วก็อ้วน
เราเข้าใจว่าน่าจะอืดหลายวัน

พอแกได้แบบขนศพไปอะไรอย่างนี้ครับ

ช่างกับผมต้องไปให้ไปลงบันทึกประจำวันกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะ
แล้วก็เดี๋ยวจะต้องเขาจะต้องส่งศพไปที่โรงพยาบาล

เจ้าหน้าที่มูลนิธิประเมินว่าเจ็ดแปดวัน
แต่เรายังเห็นแกทำมาทำงานกันอยู่นะ

ไอ้เรื่องที่แกเสียชีวิตไปกี่วัน

ตอนนั้นก็เป็นเรื่อง talk ใน site เลยล่ะ
คุยกับแกอยู่แกยังมาจ่ายงานแกยังมายืนจ้ำจี้จ้ำไชอยู่
คือหลายคนเห็นแกแต่ที่มันเปลี่ยนไปก็คือ
จากแกเป็นคนที่พูดจาโผงผาง
แต่แกดูนิ่งๆซึมแค่นั้นเอง
โอเคแล้วก็ติดต่อทางบ้านแกแกเป็นคนอยุธยานะครับ
เราก็ติดต่อเออเขาก็บอกว่าจะมีการสวดศพประมาณสามวัน
แล้วก็เผาเราก็เลยตั้งใจว่าเดี๋ยวเราจะไปคืนที่สองกัน

ตอนนั้นก็คือแบบแต่ละคนก็บอกว่าเออเฮ้ยแบบแกแกตายน่าจะเฮียน
คือหอพักเนี่ยเราไม่ต้องพูดเลยหอพักเนี่ยเต็มเต็ม
พอไปวันนั้นไปเราก็ถึงกันประมาณสักหกโมงครึ่ง

จังหวะที่ผมไปจุดทูปไหว้แกนะครับ
อยู่ดีเนี่ยพี่ที่เป็นเซฟตี้เนี่ยแกก็เหมือนสะดุ้งอะ
คือจังหวะที่แกจะไปปักทูบเนี่ยอยู่ดีแกก็พังงะแล้วแกก็ถอยตัวมาเลย

มาเล่าให้ฟังตอนหลังนะครับว่าแกเงยหน้าไปเนี่ย
เห็นพี่หนึ่งคนงานที่เสียชีวิตจากการตกนั่งร้านไปก่อน
กำลังเอามือดันโลงศพจากแท่น
หนึ่งเหรอเกี่ยวอะไรวะ
ผมเลยบอกว่าแบบเฮ้ยพี่ไม่มีอะไรหรือเปล่าแกบอกว่า

เพราะอยู่ดีพระก็กำลังสวดเลยครับสวดสวดสวดอยู่
แล้วแกวิ่งไปตรงด้านหลังครัว
แกบอกว่าช็อตนั้นเนี่ยแกเจอหนักกว่า
ยืนอยู่บนฝาโลงพี่อำนาจ โอ้งานศพพี่อำนาจ
แต่คนเห็นพี่หนึ่งที่เสียไปก่อนหน้านี้ ใช่ครับ
ยืนทั้งเอามือดันโลงครับมายืนอยู่บนฝาโลง ใช่ครับ
แล้วแกมาเฉลยอีกช็อตหนึ่งว่าไอ้ช็อตตอนที่อ่า
ทางเจ้าหน้าที่ตกใจกันนะครับตัวแกคือแกก็พยายามไปถ่ายรูป
ถ่ายหลักฐานถ่ายประวัตินะครับถ่ายพกบัตรประชาชนอยู่
คือเขาก็ยกศพมาอยู่ประมาณไกลตาห่างตาแกล่ะ
แกบอกจังหวะที่เขาตะโกนเฮ้ยกันปุ๊บ

ทำให้ศพหนักแล้วทะลุผ้าลงไปเนี่ยเหรอ?
ใช่ครับผมก็เลยถามบอกว่าพี่เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่กับเรื่องราวนี้นะครับ
คือทางตัวพี่เซฟตี้เนี่ยเป็นคนเหมือนกำความลับไว้หมดทุกอย่างเลย
แกมาเฉลยว่าไอ้วันที่เกิดอุบัติเหตุที่พี่หนึ่งเสียชีวิตน่ะ

ใช่ครับเช้านั้นเนี่ยคือหนึ่งมันเดินมาบอกอำนาจ ว่าสภาพเขาไม่ไหว
เขาแฮ้งเขาขอทำงานบนพื้นดินได้ไหม

ใช่ครับใช่แล้วก็คือทางตัวพี่อำนาจบอกไม่ยอม

พี่อำนาจบอกว่าถ้าขออนุญาตนะครับถ้ามึงกลับกูไล่มึงออก
ก็เลยแบบให้ปีนนั่งร้านไปนะครับ
คือเราก็ดูจากแวดล้อมศพแล้วคือพี่เขาก็พยายามที่จะใส่ชุดเต็มที่

ไม่ร้อยครับแล้วก็คือพอไปนั่งฟังหลายคนอยู่คือคู่นี้เขาเถียงกันแล้ว
ผมก็เลยมองผลบทสรุปว่า เขาพากันไปอยู่ด้วยกันหรือเปล่า
คืออาจจะเป็นไปได้ว่าตัวของพี่หนึ่งโอเคด้วยสภาพร่างกายที่ไม่พร้อม

อาจจะตกลงมาจากนั่งร้านจริง

แต่ทั้งหมดเลยมันถูกบังคับจากพี่อำนาจ

จนสุดท้ายเนี่ยผมก็เลยพยายามล้วงพี่เซฟตี้ว่า

มันเคยเป็นความรู้สึกผิดอยู่ในใจ

แกหลังจากที่พี่อำนาจเผาศพไปไม่นานนะครับ
เห็นทั้งพี่อำนาจทั้งเห็นทั้งพี่หนึ่งเนี่ย

แล้วแกออกมาเห็นสองคนยืนอยู่ในสภาพที่ไม่สู้ดีเลย

จนสุดท้ายแกต้องลาออก
ไปบวชอยู่เกือบสามหรือสี่ปีไม่รู้ครับ
แกเริ่มกลับมาใช้ชีวิตปกติได้จนถึงทุกวันนี้
เดี๋ยวจะต้องย้อนกลับไปหาพี่เซฟตี้คนนี้ก่อน
ในตอนที่เขาให้ชุดเซฟตี้พี่หนึ่งไป

คือชุดมันก็พร้อมแล้วครับ

เป็นตรวจรายการตอนที่พอเกิดเคสมา

ซึ่งอันนี้ผมผมขออนุญาตให้ความรู้เนาะ
คือตอนที่เขาแทงจดหมายเข้ามาเนี่ยนะครับ
คือการเกิดอุบัติเหตุในไซต์จะมี สอง กรณี
เช่นเราขึ้นนั่งร้านไปนั่งร้านไม่แข็งแรง

เป็นความผิดจากพฤติกรรมของคน

พอดูสภาพตอนนั้นที่ศพ

คือสายมันไม่ได้โดนคล้องเกี่ยว

แน่นอนแกตกมาแกก็ต้องติดอยู่ข้างบนนั้น

โอเคเข้าใจในเคสของพี่หนึ่ง

ตอนนั้นมันก็เป็นความรู้สึกผิดของผม

ผมก็ยังสนับสนุนอำนาจ

มีอำนาจสามารถที่จะช่วยเบรก

ผมเลยบอกไงมันน่าจะเป็นความแค้นจากพี่หนึ่ง
ก็เลยส่งผลมาถึงเรื่องนี้ครับ
มันกลายเป็นบ่วงโซ่เลยนะ
มันเหมือนเป็นกรรมทางตรงหรือทางอ้อมก็ไม่รู้
แต่ที่แน่เนี่ยการตัดสินใจของคนคนหนึ่ง
ที่ทำให้คนหนึ่งจะต้องเกิดอุบัติเหตุเสียชีวิต
แต่ก็ต้องโทษได้ทุกคนเลยนะ

ต้องโทษตัวของพี่หนึ่งเองด้วยที่

รู้ว่าตัวเองต้องทำงานแล้วดื่มเยอะทำไม
ตัวของพี่อำนาจก็ใช้อารมณ์
ในการทำงานมากจนเกินไป
ส่วนตัวพี่เซฟตี้ก็อาจจะ
รู้สึกว่าตัวเองอาจจะหละหลวม
หน้าที่การงานของตัวเองลงไปหน่อยหนึ่ง

ความไม่ประมาทความเซฟตี้เนี่ยสำคัญที่สุด

นั่นคือเรื่องของคุณพาคิน
มาในแนวเล่าแบบหล่อนิ่งนะครับ
แต่มีคุณผู้ชมหลายท่าน
วันนี้ก็คงจะได้เห็นเป็นที่เรียบร้อย
คืนนี้สถานีผีดุของเราขอบคุณพาคินด้วยนะฮะ

ขอบคุณครับ สถานีผีดุ เรื่องลี้ลับจาก
และนักเล่าตอนนี้มานั่งอยู่ข้างผมเป็นที่เรียบร้อยครับ

ปกติเราจะคุยกันผ่านเสียง

และอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของคุณเล็กที่เคยโทรมาเล่า

แล้วก็แต่ละเรื่องเนี่ยมียอดวิวที่โอ้โหไม่ธรรมดา

เราต้องมีการหยิบยกเอานักเล่าท่านนี้เป็นนักเล่าหน้าใหม่สุดฮอตเลยฮะ

แล้ววันนี้เรื่องที่คุณเล็กจะมาเล่ามันเกี่ยวข้องกับโรงงานโรงงานหนึ่ง
ใช้ชื่อเรื่องว่าอาถรรพ์โรงงานตุ๊กตา
เดี๋ยวเราต้องบอกคุณเล็กก่อนอย่างนี้ครับว่า
พอมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับสถานที่โรงงานอะไรอย่างนี้

น่าสนใจครับเรื่องนี้เป็นยังไงฮะเรื่องนี้
เรื่องนี้เป็นเรื่องของคุณแม่ผมเองนะฮะ
คุณแม่เนี่ยเล่าให้ฟังว่าโรงงานโรงงานแห่งนี้
ที่จริงมันไม่ใช่โรงงานตุ๊กตาอย่างเดียวครับ
เป็นโรงงานที่ผลิตของเล่นใหญ่ที่สุดในประเทศไทย

แล้วก็มีจำนวนพนักงานเกือบ สองพัน คน
ใหญ่มาก ใหญ่มากครับใหญ่มาก
คือก็มีหุ้นส่วนของชาวต่างชาตินะฮะ
คือแม่ผมเนี่ยทำงานที่โรงงานนี้เป็นรุ่นแรกเลย
คุณแม่เคยทำงานในโรงงานนี้

ตั้งแต่รุ่นบุกเบิก
เพราะฉะนั้นด้วยตำแหน่งของแม่ผมที่อยู่ในโรงงานแห่งนี้

แม่ผมมีตำแหน่งเป็นพนักงานทำเอกสาร
เพราะฉะนั้นแม่ผมเนี่ยจะรู้จักกับคนทุก

จำนวนคนงานเกือบ สองพัน คนเนี่ย
แทบจะรู้จักคุณแม่ผมเกือบทุกคนเลย

เพราะว่าแม่ผมจะต้องไปตึกนู้นโผล่ไปตึกนี้

คุณแม่ผมเล่าให้ฟังว่า
เหตุการณ์ที่มันพิลึกในโรงงานนี้

ก็จะมีเหตุการณ์แปลกประหลาดคือ
คนงานในโรงงานก็จะมีพฤติกรรมแปลก

ถ้าเราพูดง่ายก็เหมือนโดนผีเข้า

คนงานเนี่ย ห้าตึกเนี่ย
อยู่ตึกละสองร้อย สามร้อย สี่ร้อยคนอะ

ก็จะมีพนักงานผู้ชาย

แล้วผมก็เลยถามแม่ว่า

คือพิธีกรรมการเข้าเนี่ยต่างกันฮะ

บางคนก็โวยวายแต่ฟังไม่รู้เรื่องก็มี

แต่ไม่ใช่ว่าจะเข้าได้ทุกคนนะฮะ
บางครั้งเข้าซ้ำคนเดิมคนเดิม
คือแม่ผมบอกว่าในระยะเวลาที่แม่ทำอยู่ที่นี่

เฮ้ยอันนี้ตกใจ

ระหว่างที่ทุกคนกำลังตั้งหน้าตั้งตาทำงานกันอยู่

คราวนี้ก็ไปเข้าหูผู้บริหาร

มันไม่ได้ทำให้สิ่งเหล่านี้ลดลง
มันกลับทวีคูณเพิ่มขึ้น

จากวันวันเว้นวันบ้าง

เข้าตึกนู้นตึกนี้ตึกนั้น

จน ผู้บริหารก็ต้อง
จากทำบุญแล้วมันไม่ได้เรื่องแล้ว
ก็ต้องคราวนี้เชิญพระอาจารย์เกจิ

มาใช้มาทำพิธีปัดรังควาน
แม่บอกวันนั้นที่มีพิธีปัดรังควานเนี่ย
คือแม่ผมก็อยู่โซนหน้านี่นะฮะ

ก็มีผู้บริหารแล้วก็มีพนักงานพระเกจิอยู่ข้างหน้า
แม่เล่าให้ฟังว่าขณะที่พระเอจิพระเกจิดังเนี่ยนะครับ
หลายรูปเนี่ยที่กำลังทำพิธีอยู่เนี่ย

ไม่ว่าคนนั้นคนนี้เข้าเข้ากัน

คือไม่ได้มีความกลัวกลัวเกมพระเกจิเลย
เข้าแล้วก็มีลมพัดแรงมาก
และสิ่งที่ทำให้ทุกคนตกใจที่สุดคือ

ไม่ทราบว่าลิฟต์เนี่ยมันเลื่อนขึ้นไปได้ยังไงไม่ทราบ
ปกติลิฟต์ถ้าไม่มีการใช้งานแล้วจะอยู่ชั้นล่าง ครับ
แต่แม่บอกว่ามันเหมือนลิฟต์มันขึ้นไปเองโดยที่ไม่มีใครรู้
ระหว่างที่กำลังทำพิธี ทำพิธีเลยครับ

เพราะลิฟต์เนี่ยมันจะมีฉากกั้นอยู่อยู่

แต่พอขึ้นไปปุ๊บพอคนกำลังเข้า
แล้วพระกิจิก็ลดลดน้ำมนต์นะฮะ

หมายถึงว่าลิฟต์พอมันขึ้นไปปุ๊บ

แม่บอกว่ามันขาดสนั่นตรงนั้นเลย

แต่พระเกจิทุกท่านก็ทำให้จบพิธีนะฮะ

แม่บอกว่าบทสุดท้ายก็คือหลังจากวันนั้นพนักงานทุกคน

แขวนเนี่ยคือแขวนเพื่อกัน
กันสิ่งที่มองไม่เห็นอย่างที่เขารู้กันนะฮะ
แต่สิ่งที่น่ากลัวมากกว่านั้นคือ
ปกติเนี่ยเคยเข้าแต่พนักงานทั่วไป ครับ

ไปเข้าระดับผู้บริหารเลย
แล้วปกติที่ผมเคยที่ผมเล่าให้พี่แจ๊คฟังว่า

ตอนนี้ไปเข้าผู้บริหารระดับผู้ชาย

หลังจากที่โดนโดนเข้าสิงแล้วนะครับ
แม่บอกว่าพูดพูดออกมาให้ฟังรู้เรื่องเลยว่า
จะเอาอะไรมาให้กูกูก็ไม่เอา

เข้าที่แม่บอกว่าเป็นทางเข้าโรงอาหารนะ

ทุกคนเนี่ยถ้าใครอยู่ได้ก็อยู่

เหตุการณ์ที่ผู้บริหารท่านเนี้ยถูกเข้าสิงวันนั้นอะ ครับ
แม่บอกว่ามันก็เกิดเรื่องขึ้นจริง
วันหนึ่งแม่ผมไปทำงานอีกตึกนึง

พอแม่ผมเป็นคนเดินบินเดินเอกสาร

ไปถึงก็เห็นคนงานซุบซิบกัน
แม่เขาก็เลยเข้าไปถามว่ามันมีอะไรอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็เงียบกันกระซิบกันว่า

แม่ผมก็ถามว่ามันมีอะไรเกิดขึ้น

ซึ่งแม่ผมเนี่ยเขาก็เป็นคนห้าวอยู่แล้ว

เห็นกำลังเก็บร่างของใครบางคนอยู่

เป็นผู้หญิงที่ทำแผนกเย็บ
แล้วจู่ก็ลุกขึ้นจากโต๊ะโต๊ะเย็บจากของตัวเอง อ่า
แล้วก็เดินขึ้นไปที่ดาดฟ้า

คำบอกเล่าของคนที่ทำงาน

แต่ว่าแม่ผมต้องเต็มใจอยู่
เพราะว่าแม่ผมอยู่มานานแล้ว

หลังจากที่มี

เหตุการณ์ที่ตามมาแม่บอกว่าจะมีอุบัติเหตุบ่อยมาก
ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเครื่องจักรที่อยู่ในโรงงาน

แม่บอกว่าโรงงานแห่งเนี้ย

แม่บอกว่าเดือนละครั้งสองครั้งเลย

ไม่ในที่นี้ก็คือมันไม่มันไม่เสียหายเยอะ

จนผ่านไปหลังจากเหตุการณ์นั้นเป็น

จนผ่านไปยี่สิบแปดปีครับครับ
วันนั้นเป็นวันที่สิบพฤษภาสองพันห้าร้อยสามสิบหก อ่า
ตอนนั้นเนี่ยผมเนี่ยก็
อยู่บ้านในระแวกที่แม่ทำงานอยู่โรงงานนี้แหละ ครับ
วันนั้นผมกำลังเล่นกับเพื่อนอยู่เนี่ย
ก็มีน้าคนหนึ่งเขาตะโกนเข้ามา

คือตอนนั้นผมไม่สามารถนั่งรถอะไรไปได้

ขนาดมอเตอร์ไซค์ก็ไม่สามารถซอกแทรกไปได้
ผมต้องวิ่งจากจากที่ผมพักอะ

เพราะเรามองเห็นควันไฟอยู่แล้ว

เวลาปิดเทอมแม่เขาจะชอบให้ผมมาช่วยทำงาน
แต่สิ่งที่ผมไม่เห็นมันมันชุดละมุนวุ่นวายพี่แจ๊ค
มันมองไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรฮะ

เพราะว่าตอนนั้นเพลิงกำลังลุกไหม้อย่างมาก
เป็นตึกที่อยู่ข้างหน้า
เป็นตึกที่สามารถเชื่อมต่อกันโดย

วินาทีตรงนั้นผมก็พยายามหามองหาแม่ผม

คือณตอนนั้นผมก็ร้องไห้ไปด้วยนะ
เพราะผมอยากเจอแม่

ผมจำได้ว่าผมมองไม่เห็นอะไรเลย

คือจริงผมจะปีนเข้าไปในโรงงานแหละ

มันเป็นตึกที่กำลังไฟไหม้
แล้วก็มีคนที่อยู่ในตึก
กำลังร้องขอขอความช่วยเหลือพี่แจ๊ค

ถึงจะมีเสียงอะไรชุลมุนวุ่นวาย
แต่เรามองไปผมเห็นเลย
แล้วก็มีคนที่อยู่บนดาดฟ้าตึก

บางคนเนี่ยก็ถึงกับรอความช่วยเหลือไม่ได้
พี่เพราะเพลิงเนี่ยลุกจากข้างล่างขึ้นไปข้างบน
ถ้าเขาไม่หนีควันถ้าเขาไม่หนีเพลิงไฟ

จากกระโดดลงมาจากตึกพี่

บริเวณรอบตรงนั้นพี่แจ๊คมันจะเป็นวัสดุที่เขาทิ้ง

ถ้าไม่กระโดดลงมาก็ไม่รอด
แต่กระโดดลงมาก็ไม่ใช่ว่าทุกคนจะรอดนะ

พิการบ้างสาหัสบ้าง

ซึ่งมารู้ทีหลังว่าแกกระโดดลงมาจริง

เป็นแกท้องได้ประมาณ หกถึงเจ็ด เดือนแล้ว

คือภาพตอนนั้นผมเห็นทุกอย่าง
ที่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นวันนั้นเลยพี่แจ๊ค
แล้วก็ ประมาณสักชั่วโมงหนึ่ง

จากคนที่ใช่จากคนที่จะอาจจะสามารถรอดก็ไม่รอดเลย
ตึกถล่มสามตึกเนี่ยถล่มสองตึก

หลังจากนั้นก็ถูกเจ้าหน้าที่ก็ได้เข้าไปฮะเข้าไป
ทำทุกอย่าง
ผมก็ยังรออยู่นะว่าผมจะถามใครได้ว่าแม่ผมอยู่ที่ไหน
คือณตอนนั้นถ้าถามผมว่าผมรู้สึกไง

แล้วผมก็รู้ว่าแม่ผมทำงานอยู่ชั้นสี่ของตึกนั้น

แล้วผมเนี่ยที่ทำให้ผมแบบ

นำซากศพที่สามารถเอาออกมาได้นะครับ
เอามาเรียงไว้ที่หน้าโรงงาน

เรามองไม่ออกหรอกพี่แจ๊คว่าเป็นศพใคร

มันต้องต้องบอกว่ามันก็อนาถนะพี่นะ
แต่ณตอนนั้นผมก็ยังหาแม่ผมอยู่

วิ่งเข้าไปวิ่งอาศัยช่วงชุนละมุนนะฮะ
วิ่งเข้าไปในโรงงานเพื่อไปเพื่อไปหาแม่

ไปเจอน้าที่บอกว่าแม่เองอยู่ตึกสุดท้าย

มารู้ทีหลังว่าแม่ผมอยู่ตึกนี้แหละ

แม่ผมวิ่งหนีออกมาก่อน

แล้วผมก็ดีใจมากฮะดีใจมาก

แต่หลังจากเหตุการณ์วันนั้นน่ะพี่แจ๊ค
เหตุการณ์นี้ก็จะต้องมีการ

แล้วก็ให้กระบวนทางการ

ผมก็ต้องมากับแม่ที่โรงงานนี้อยู่

ก็จะมีญาติพี่น้องของผู้เสียชีวิต

เขาก็มาตามหาหาลูกหาเต้าเขา

เพราะว่าแม่ผมบอกว่าณตอนนั้นน่ะ
มันมีสต๊อกที่จะต้องส่งต่างประเทศ

แม่ผมยังต้องมาดูแลเรื่องเอกสาร
ในการส่งสต๊อกนี้อยู่ ครับ
แม่บอกสี่โมงครึ่งนี้ตอกบัตรหนีเลย

เราต้องเดินผ่านตึกนั้นที่เราเห็นที่แม่

ต่อให้มีโอทีขนาดไหนแม่ผมก็ไม่ทำ

เพราะเรื่องเล่าหลังจากที่เหตุเกิดเหตุการณ์นั้น

วินมอเตอร์ไซค์โดนกันทุกคนพี่

เรียกปุ๊บนั่งปุ๊บหายตัวปั๊บ

แล้วมันก็จะมีเหตุการณ์เพราะว่าผมเนี่ย
ตอนนั้นอาศัยอยู่กับแม่สองคนแล้วก็
เช่าห้องเช่าอยู่อยู่ไปอะพี่

ก็มีคนที่ทำงานบริษัทนี้

เกือบครึ่งครึ่งของห้องเช่าอะพี่

อันนี้มันเป็นเหตุการณ์ของน้าผมคนหนึ่ง

น้าผมเนี่ยเขาไปเที่ยวกับเพื่อนมา
แล้วมันจะมีซอยที่จะต้องแยกจากซอยนี้ไปอีกห้องนึงอะพี่แจ๊ค

เขาเดินผ่านซอยนะที่จะแยกไปอีกซอยหนึ่ง
เขาบอกว่าเขาเดินผ่านเขาเห็นผู้หญิงกำลังอาบน้ำ
เขาก็ด้วยความเป็นเป็นนุ่มนะฮะ

เอาพูดง่ายๆอยากจะไปแอบดูแหละ
ดูแอบดูได้สักพักแกบอกว่า
แล้วจู่ผู้หญิงคนนั้นก็หันหน้ามาพี่แจ๊คครับ
นุ่งนุ่งนุ่งกระจมอกนะหันหน้ามา

หมายถึงว่าโล้นเกลี้ยงอย่างนี้เลยเหรอ?
ดำปีเลยพี่ไม่มีหน้ามองไม่เห็นอะไรเลย
คือน้าผมผมล่วงเลย
หัวโกนจับไข้มาก
คือเอาง่ายฮะห้องเช่าของผมที่อยู่ตอนนั้นร่วมร้อยห้อง

หลังจากที่เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นไปแล้ว
แน่นอนว่าไอ้ซากประหลักหักพังมันก็ยังคงกองอยู่ตรงนั้นบางส่วน

แต่คุณแม่กับพนักงานบางส่วนยังต้องเข้าไปทำงาน

แล้วที่สำคัญคือเข้าไปทำงานเช้า

คุณแม่บอกว่าในกลางวันนะพี่

มันก็ได้ยินเหมือนเสียงเสียงโหยหวนพี่ อืม

ตอกบัตรตรงป้อมยาม
ต้องเดินผ่านไอ้ตึกที่มันไหม้เนี่ยเข้าไป

มันเป็นไปไม่ได้ที่จะไม่หันไปมองพี่

ตอนเช้ามันหันไปมองแล้วมันไม่รู้สึกอะไรพี่
แต่ตอนเย็นเนี่ยเวลามันไปหันไปมองมันรู้สึกแย่

ยังต้องมาทำงานร่วมกับแม่ผม ครับ
เข้าห้องน้ำก็ยังไม่มีใครกล้าเข้าคนเดียว ทำไมอะ
ต้องชวนกันเข้าไปกันหลายคนครับผม
เพราะว่าเขาบอกว่าบางที

สมมุติเราเราเราเป็นผู้หญิง
แล้วเข้าห้องน้ำเปิดมาเจอกระจกล้างมือที่อ่างล้างหน้า
พอหันพอก้มหน้าล้างมือ
เผยมาก็เห็นอยู่ข้างหลังนี้เลยพี่

เขาใช้ชีวิตตามปกติ

เท่าที่ฟังดูเหมือนกับเขายังไม่รู้ตัวเองด้วยซ้ำว่าเขาเสียไปแล้วนะ
แล้วมันมีอีกเหตุการณ์หนึ่งพี่ผมข้ามไป

วันนั้นแม่รู้สึกแปลกอยู่อย่างหนึ่งมาก
วันนั้นแม่ผ่านไปที่ตึกที่ที่

ชั้นเนี้ยตึกเนี้ย ทำไมถึง ร่วมใจกัน

มันมองเข้าไปในไลน์ไลน์ของที่ทำงาน
มันเหมือนกันหมดทั้งลายเลยพี่

ไม่รู้ว่าแม่ผมมองเห็นเองหรือว่า
หรือว่าเขาทำแบบนั้นกันจริง

แม่ผมมองเห็นเลยว่าอ้าวทำไมพนักงานแผนกเนี้ยลายเนี้ย
สามสี่ร้อยคนเนี่ยที่อยู่ในตึกเนี่ย
ทำไมผัดหน้าสีขาว
แล้วก็ปากสีแดงกันทั้งแผนกเลยฮะ
ไม่รู้ว่าเป็นการแก้เคล็ดหรือว่าคุณแม่เห็น หรือแม่
ผมเห็นเองหรือเปล่าใช่ครับ
แม่เขาบอกว่ามันเป็นเรื่องที่น่าแปลกนะแปลกมาก
เข้าใจเลยว่าอารมณ์คือมันต้องรีบออกอะ
ใครจะบ้าอยู่ให้พระอาทิตย์ตกดิน
ผมว่ามันต้องเดินผ่านตรงโซนที่มันเคยเกิดอุบัติเหตุ
เคยเกิดเหตุตรงนั้นน่ะไม่ไหวนะ

ก่อนพระอาทิตย์ตกเพราะว่าไม่มีรถวิ่งพี่

รถสองแถวรถเมย์เขาไม่วิ่งผ่านเลยครับ

ไม่วิ่งผ่านเลยพี่ผมบอกได้เลย
ถ้าแค่พระอาทิตย์กำลังจะตกดิน

เพราะสมัยก่อนถนนเส้นนั้นยังเป็นแค่สองเลนอยู่เลยนะ

เพราะมันดังไงช่วงนั้นคือมีคนเขาเล่าว่า

คนขับรถโดยสารเจอโบกมาจอดรถเสร็จปุ๊บ

ขับรถช่วงเช้าที่มีคนเคยโทรมาเล่านะ
กำลังจะไปทำงานเดินเต็มข้างทางเลย

เออแล้วเดินไปในทางเดียวกันหมดเดินแบบ
ไม่น่าใช่เวลาที่คนจะไปทำงานพร้อมกันขนาดนี้

ก็อีกเหตุการณ์หนึ่งที่ ทุกคนเขาก็จะเล่าอ้างกันมานะครับ
ซึ่งคนในซอยผมก็เป็น
คือคนในซอยผมอะ หลังจากเหตุเกิดไฟไหม้วันนั้นอะ
เขาก็ได้หยิบสิ่งของออกมาซึ่งเป็นตุ๊กตา
มันเป็นตุ๊กตาหมา เป็นตุ๊กตาหมาสมัยก่อนพี่แจ๊ค
ที่เวลาเราทุบมันแรงแล้วมันจะมีเสียงเห่า

วันนั้นเขาบอกว่าเขาเอาตุ๊กตานี้แหละ ก็เอามาให้ลูกเขาแหละกะเอามาให้ลูกเขาเล่น

จิตติดไม้ติดมือมาเขาบอกก็เอามาให้ลูกเล่นเนี่ยลูกเขาก็เด็กเนี่ย
เขาบอกตอนกลางคืนไอ้ตุ๊กตาเนี่ย มันเห่าทั้งคืนเลย
ทั้งทั้งที่ไม่มีใครไปทับไปกดอะไรมันเนี่ยตุ๊กตารุ่นเนี้ยต้องเอาต้องใช้ความรุนแรงอย่างมากมันถึงจะมีเสียง อืม

ใช่เขาบอกว่าอาจจะเป็นมีที่ปัญหาลานของมันหรืออะไรอย่างเงี้ย
เขาก็เลยไปบอกเพื่อนเล่าบอกเพื่อนฝูงเขา ซึ่งมันเป็นสิ่งที่น่าแปลกคือเพื่อนฝูงเขาที่เอามาพร้อมกันอะ ก็เห่าเหมือนกัน อ่า

ใช่ครับ ถ้ามันเป็นแค่ตัวของเขาตัวเดียวอาจจะมีปัญหาที่เครื่องบันทึกเสียง

แต่เนี่ยพอเวลาเขาไปคุยกับเพื่อนเพื่อนเขาที่อยู่ในห้องแถวเดียวกันเขาบอกว่าเป็นเหมือนกัน ครับ
ผลสุดท้ายแล้วก็ต้องทุกคนที่เอาตุ๊กตาออกมาไม่ว่าจะเป็นตุ๊กตาอะไรก็แล้วแต่ต้องเอาไปคืนเพราะมันเหมือนกับวิญญาณไปไหนไม่ได้แล้วก็สิ่งสู้ในตุ๊กตานี้ตามคำเล่าอ้าง

ก็ไม่ควรไปหยิบออกมานะเอาจริง
ก็ เออแต่อารมณ์นั้นผมว่าคงไม่คิดอะไรเยอะอะก็ของมันมันมันเอาไปทำอะไรต่อไม่ได้
แม่บอกว่ามันโรงงานนี้ไม่จำเป็นต้องต้องรอเปิดประตูข้างนอก ปีนข้ามกำแพงก็ออกมาได้แล้ว
เหตุการณ์โรงงานนี้มันเป็นอะไรที่แม่บอกว่าหดหูที่สุด

แล้วตัวผมเองเนี่ยก็ไปอยู่ในวันที่มันเกิดเหตุด้วยพี่
จริงผมไปตามหาแม่แต่ผมก็เลยได้ไปเห็นเหตุการณ์นั้น

แล้วมันกลายเป็นคนคนหนึ่งนะคุณผู้ชมฮะมันกลายเป็นภาพที่ทุกวันนี้ผมว่าคุณเล็กหลับตา คุณเล็กก็เห็นภาพนั้น
ผมเห็นภาพคนที่เขากระโดดลงจากตึกอะพี่

แล้วมันจะฝังหัวเราอย่างนี้ไปตลอดชีวิตเลยนะ

อ่า คือเท่าที่ฟังดูอะเรื่องเนี้ยมันมันกลายเป็นข่าวคลึกโครมในในช่วงนั้น

อย่างกว้างขวางแล้วก็แพร่หลายมาก

สิ่งหนึ่งที่เรารับรู้ก็คือโอเคเรื่องของ โศกนาฏกรรมอุบัติเหตุที่มันเกิดขึ้น
แต่วันนี้ผมได้คุยกับคุณเล็กผมได้รับรู้ว่าเฮ้ยก่อนหน้านั้นมันมีเหตุการณ์ที่เราเสพข่าวแต่เราไม่รู้ว่า

พนักงานรายวันเลยนะ

โดนผีเข้ามาก่อนหน้านี้ทุกวัน

ไม่คนนู้นก็คนนี้ไม่คนนี้ก็คนนั้น

แสดงว่าตรงบริเวณพื้นที่ตรงนี้มันจะต้องมีอะไรมาก่อน

โรงงานนี้ไปสร้างทัพอะไรหรือเปล่า เราก็ไม่รู้
ถ้าพี่แจ๊คจะถามผมผมจะบอกผมก็จะเล่าให้ฟังได้

ที่จริงอะตามคำเล่าอ้างของแต่ละคนนะฮะ ที่บอกว่าโรงงานเนี้ย สร้างทับที่ ครับ
สู่สารเก่ามั่งผมไปถามแม่มาแล้วแม่บอกว่าไม่ใช่
แม่ผมยืนยันว่ามันไม่ใช่ป่าช้าเก่า ไม่ใช่สุสานเก่า

แม่บอกว่าที่ดินที่นี้ วันนั้นน่ะแม่ผมอะไม่รู้แกคิดยังไง
ชวนเพื่อนไปหลังโรงงาน หลังโรงงานเนี้ยพี่แม่ผมเป็นคนต่างจังหวัด
พอเห็นลูกไอ้นั่นลูกไอ้นี่หลังโรงงานก็คิดว่ามันกินได้
แม่ก็เลยออกลัดเลาะข้างหลังโรงงานไป
ก็เลยไปพบกับคุณป้าอยู่ท่านหนึ่งซึ่งเป็นคนในพื้นที่นั้นเลย
แม่ก็เลยไปเจอกับคุณป้าแต่แม่ด้วยความที่แม่เจอเหตุการณ์พวกนี้ทุกวัน
แม่เขาก็เลยอยากรู้อยู่แล้วแม่ก็เลยถามบอกป้าเนี่ยโรงงานนี้มันโดนผีเข้าทุกวันเลยนะป้า
ไอ้ที่ดินตรงนี้แต่ก่อนมันเคยเป็นอะไรป้า
ป้าเล่าให้ฟังอย่างนี้พี่แจ๊คว่าโรงงานนี้ เดิมทียังไม่ใช่ จู่มาจะมาเป็นโรงงานผลิตของเล่นตุ๊กตานี้ไม่ใช่นะฮะ
ก่อนหน้านี้เคยเป็นบริษัทอื่นมาแล้ว แต่ก็เจ๊งหมดที่ไฟไหม้ ไฟไหม้ทุกๆบริษัท จนมาถึงบริษัทตุ๊กตาและของเล่นนี้
เฮ้ย ก่อนหน้านี้เคยมีโรงงานเคยมีบริษัทมาทำไฟไหม้หมดเลย
บริษัททำอย่างอื่นนะพี่ไม่ใช่บริษัททำตุ๊กตา ไม่ครับ ปั๊มน้ำมันแต่ก่อนก็เคยเป็นปั๊มน้ำมัน
ไม่ เฮ้ย แล้วก็ไหม้ฮะ แม่ ผมก็เลยถามป้าอีกทีว่าป้าแล้วที่เขาเล่าว่ามันเป็นอย่างเงี้ยสุสานมั่งป่าช้ามั่งจริงๆมันไม่ใช่ใช่ไหมป้า อ่า
บอกไม่ใช่ที่ดินแห่งเนี้ยป้าบอกว่าเป็นที่ดินของตระกูลตระกูลนึงซึ่งเป็นคนในพื้นที่ครับตระกูลเนี้ยเหมือนกับที่ดินที่ดินผืนนี้มันใหญ่มากพี่แจ๊คเหมือนกับพ่อแม่ของเขาอ่ะเสียชีวิตลงแล้วเขาก็ยกให้ลูกเต้าอ่ะแบ่งแบ่งกันแบ่งกันแต่สรุปว่าพี่สาวคนโตอ่ะผู้รับมอบมรดกจัดการมรดกทุกอย่างไม่แบ่งให้
เลย ไม่แบ่งให้ญาติพี่น้อง เอาคนเดียวแล้วครับ แล้วสุดท้ายญาติพี่น้องของ ที่มี อยู่ในตระกูลเนี้ย ก่อนเขาก่อนทุกคนที่เขาเสียชีวิตทุกคนเลย เขาสาปแช่งที่ดินผืนนี้ไว้ กะฮุบ อืม อืม อืม โอ้โห เข้าใจแล้ว คือ มันอาถรรพ์เพราะคำสาปแช่ง และไม่ใช่แค่คนคนเดียว เป็นพี่น้องในตระกูล เขา สาปแช่งไว้เลยครับถูกต้องครับ ใช่
เดียวกันทุกคน สาปแช่งเอาไว้เดาว่าคำสาปแช่งค่อนข้างที่จะรุนแรงแน่ ๆเพราะแต่ละคนเนี่ยอะมันเป็นส่วนของตัวเองอะ ที่ตัวเองจะต้องได้ ผืนดินตรงนั้นแ ต่ปรากฏว่าโดนพี่ๆน้องๆกันเนี่ย กะฮุบไว้หมด เฮ้ยเถูกต้องครับ ใช่ ใช่ครับใช่ ถูกต้องครับ รื่องของ อาถรรพ์คำสาปแช่งที่เกี่ยวข้องกับที่ดินน่ะ เรื่องนี้มันไม่ได้เป็นเรื่องแรกนะ มันมีหลายที่ที่เกิด ครับผม

มันไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นอยู่แล้ว มันคือสิ่งที่เหนือความควบคุมไปแล้ว เพราะว่าอย่าลืมว่าวัสดุที่อยู่ในโรงงานนั้นอะมันคือเชื้อเพลิงอย่างดี โอ้โหมันพริบพริบตาเดียวนะ ถูกต้องครับ ใช่ ไวไฟมาก ตึกที่ไหม้นั้นน่ะเป็นเป็นตึกที่เรียกแผนกว่า packing ทุกๆอย่างอะไม่ว่าจะเป็นนุ่นหรือเป็นใยอะไรก็แล้วแต่จะอยู่ อ่า

พูดได้คำเดียวครับว่าขออย่าให้เหตุการณ์แบบเนี้ยมันเกิดขึ้นอีกเลย เพราะมันจะกลายเป็นความทรงจำที่ผมว่ามันแย่มากนะ ใช่ครับเขารัฐบาลเลยเลยตั้งให้วันที่สิบพฤษภาคมของทุกๆปี เป็นวันปลอดภัยของโรงงานและบริษัท ทั่วประเทศไทยครับ อืมอืม เออเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยเหตุการณ์นี้ถึงแม้ว่ามันจะเป็นเหตุการณ์ที่ค่อนข้างที่รุนแรงเนาะมันก็จะเป็นสารตั้งต้นของเหตุการณ์ความปลอดภัยเรื่องของ
ที่มันไม่ควรที่จะเกิดขึ้นอีกก็แล้วกัน เอาละฮะวันนี้สถานีผีดุของเราได้รับฟังเรื่องของคุณเล็กอาจจะไม่ได้เจอผีโบ๊ะบะโบ๊ะบะอะไรมากมายคุณผู้ชมผู้ฟังครับแต่ฟังแล้วแบบ รู้สึกกดดัน รู้สึกถึงความสูญเสีย รู้สึกถึงความหดหู่ณเวลานั้น ขอบพระคุณคุณเล็กนะฮะ ขใช่ครับ ใช่ครับครับผม ขอบคุณครับ อบพระคุณครับเอาละครับเดี๋ยวฝากคุณผู้ชมเลยก็แล้วกันนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านไหน
สำคัญไม่เชื่ออย่าลบหลู่ไปแล้วครับฝันดีราตรีสวัสดิ์ทุกท่านสวัสดีครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ